จากมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ ช่วงเวลาต่อไปนี้ครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตทำหน้าที่อันสำคัญ
ที่พี่น้องประชาชนมอบหมายให้ จริงๆเขามอบหมายให้
เป็นรัฐบาลแหละ แต่เมื่อมันไม่ได้สมหวัง
แล้วก็ทำฝ่ายค้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่แทนประชาชน
แล้ววันนี้ทำหน้าที่สำคัญด้วย ในบรรยากาศในภาวะที่พวกเรากำลังลำบาก
ประชาชนลำบากประเทศชาติก็กำลังมืดมนเนี่ย
ท่านบริหารประเทศ แล้วมีพวกผมได้ช่วยตรวจสอบ
อันนี้จะเกิดประโยชน์กับประชาชน เพราะฉะนั้นก็มีคนถามมาก
ฝ่ายค้านอภิปรายเที่ยวนี้ ทำตามประเพณีหรือเปล่า
เพื่ออะไรหรือเพื่อล้มรัฐบาล กลับเรียนครับ
สี่วันต่อไปนี้สิ่งซึ่งเราหวังผลจะให้เกิด
เรียนตรงเลยขีดบรรทัดเส้นใต้เลย
หวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
หวังให้เกิดการแก้ปัญหาประเทศให้ดีขึ้น
ประชาชน อยู่ดีกินดีขึ้นแล้วประชาชนประเทศชาติมีความหวัง
แล้วเราก็แบ่งความหวังไว้สามระดับ
ระดับแรกจริงแม้ไม่เกิดอะไรเนี่ย
หวังว่าท่านนายก แล้วก็คณะรัฐมนตรีจะได้เปลี่ยนวิธีคิด
เปลี่ยนมุมมองต่อปัญหา แล้วก็เปลี่ยนวิธีการทำงาน
แค่นี้ก็เป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วครับ
ระดับสองขึ้นมาวันนี้คนก็สงสัยเหมือนกันว่า
ก็วันนี้หวังผลเปลี่ยนแปลงระดับที่สองก็คือ

เก้ารัฐมนตรีนี่คือจุดอ่อน
ไม่มีประสิทธิภาพทุจริต
แล้วก็เป็นตัวปัญหาของประเทศ
ประธานโทษเป็นคนปัญหาของประเทศ

ท่านประธานและท่านนายกจะต้องขอบคุณ
ถ้าหากท่านจะปรับคอลโมปรับทีมงานของท่านให้มีคุณภาพ
เก้าคนที่จะชี้ให้เห็นต่อไปนี้
เป็นประโยชน์ต่อท่านนายกอย่างสูงยิ่ง

ท่านจะปรับออกถ้าไม่กล้าก็จะอ้างฝ่ายค้านได้เลย

เมื่อเราอภิปรายไปครบถ้วนกระบวนความแล้ว

จนด้วยกล้าวที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพแล้วเนี่ย

ให้โอกาสกับประชาชนพิจารณาตัวเองลาออก
ท่านออกไปแล้วสภาแห่งนี้ก็สัญหากันใหม่
ใครได้เป็นก็มันวนเวียนอยู่ที่ท่าน
มันไม่ถึงพวกผมง่ายๆหรอก แต่ว่ามันก็จะเป็นโอกาสของประชาชน เพราะฉะนั้นเรียนอย่างนี้พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจว่า ฝ่ายค้าน
ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาตะบี้ตะบันมาล้มรัฐบาล แต่มันจะล้มด้วยท่านจนด้วยกล้าวที่จะพัฒนาและปรับปรุง
ตัวเองอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดต้องมี แล้ววันนี้ขออนุญาตแจ้ง
กำหนดการเพื่อท่านรัฐมนตรีจะได้เตรียมตัวได้ถูกว่าวันนี้เราจะอภิปรายแล้ว
ทำงานกันแบบไหน เผอิญท่านนายกเป็นทหารเนี่ย
แล้วก็มีรัฐมนตรีเป็นทหารอยู่หลายท่าน ผมเองก็นามสกุลคลังแสงนะ
ก็เลยจะขอใช้ภาษาแล้วก็ที่มันคุ้นเคยท่านนายก ท่านนายกจะได้สบายใจ
คุ้นเคยกับภาษานี้จะได้ไม่จะได้สบายจะได้รีแลก ผมเองทำหน้าที่เป็นเครื่องบินนำร่องฮะ
บินขึ้นแล้วอาจจะเรียกว่าบินข่มขู่ก็ได้นะ แล้วก็ชี้เป้า
บอกว่าวันนี้จะชี้ให้เห็นว่าท่านบกพร่องอะไรตรงไหน แล้วอะไรซึ่งคือเหตุที่จะต้องแก้ไข
ชี้เป้าให้ แล้วเพื่อนผมอีกประมาณสามสิบหกลำสิบหกชีวิตก็จะเข้าทิ้งระเบิด
สี่วันเต็มฮะ แล้วเวลาสุดท้ายจริงๆก็จะมีเครื่องบินลำหนึ่งเก็บกวาด
ชนสูตรพร้อมเพราะเป็นนายแพทย์ คุณหมอชลน่าน ก็จะสรุปในวันสุดท้าย
ก็จะสำรวจสำรวจความเสียหายวันนั้นแหละ วันลงมตินี่ถ้าจะเปรียบให้ท่านนายกเห็น
เห็นภาพนะถ้าพี่น้องประชาชนเห็นภาพจริงๆก็คือ ถ้าเจ๊งกันคาที่
ยกมือไม่ไว้วางใจเขาเรียกว่าเสียชีวิตคาที่ ตายคาที่ แต่ว่าถ้ายกมือผ่านแล้ว
ไปเพียงพล้ำข้างนอกเกิดวิกฤตศรัทธาแล้วไปไม่รอด
นั่นเขาเรียกว่าไปตายโรงพยาบาล คุณหมอชนน่านจะเป็นคนอธิบายขยายความว่า
ตายคาที่กี่รายแล้วเพียงพำไปตายที่โรงพยาบาลอีกกี่ราย
นี่ไม่ต้องตกใจนะพยายามอธิบายให้ สบายๆ ท่านประธานที่เคารพครับ
บรรดาข้อกล่าวหาทั้งหมด ไม่ได้อคตินะ
มีอะไรบ้างแล้วท่านจะได้ไปเตรียมตัว คิวสุดท้ายก็อีกสี่วันได้มีเวลา
นี่ก็เปิดกันแฟร์เวลาก็ให้ตั้งเยอะแล้ว เราจะชี้ให้เห็นว่า
ความล้มเหลวของรัฐบาลที่ที่เราไม่ไว้วางใจให้ท่านบริหารต่อไปได้เนี่ยคืออะไรบ้าง มันล้มเหลวถึงขั้นไหน ท่านประธานได้กรุณาบอกว่านี่กล่าวหารัฐบาลรุนแรง
ในเรื่องที่ ยุ่งๆกันนิดหน่อย จนเครื่องบินขึ้นไม่ได้เพราะสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยตั้งนานเลยนะขึ้นไม่ได้
เราก็หวังว่าไม่เจอหลุมอากาศอีกต่อไปเนี้ย ท่านประธานครับ ท่านประธานบอกว่านี่กล่าวหารัฐบาลรุนแรง
ก็นี่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะต้องกล่าวหารุนแรงนะท่านนายกต้องทำใจนะครับ
ไม่มาชมท่านนะไม่ได้แนะนำนะ ถ้าไม่รุนแรงไม่อภิปรายไว้วางใจนะแค่ยื่นกระทู้นะ
วันนี้มันต้องกล่าวหารุนแรงครับ ถ้าไม่รุนแรงนี่อย่าทำเลยเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่รุนแรงผมจะต้องมีเหตุผลมีข้อมูลให้ท่านเท่านั้นแหละ
เรื่องความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจเรื่องหนึ่งใหญ่มาก
วันนี้จะเอาหัวใจของประชาชนมาพูด เอาความทุกข์ ของประชาชนมาพูด
ความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจก็ส่งผลต่อสังคม หนีไม่พ้นหรอก
เศรษฐกิจแย่สังคมก็เสื่อม มันก็จะตามมา
เรื่องบ่อนเรื่องอบายมุกทั้งหลายเป็นต้นเหตุของอาชญากรรม
วันนี้จะชี้ให้ท่านได้เห็นนะครับ
แล้วความล้มเหลวที่เบื้องต้นเบื้องหน้าที่สารวนแล้วคนไทยวันนี้
มีปัญหากับชีวิตมากก็คือเรื่องโควิดหนีไม่พ้น
ซื้อหวยก็ถูกท่านเก่งไว้ถูกเป๊ะนะท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข

ความล้มเหลวทั้งหลายทั้งปวงนี่ในการบริหารประเทศ
มันส่งผลให้ประชาชนทุกข์ ลำบาก
ก็เมื่อวานร้องห่มร้องไห้ที่ธนาคารกรุงไทยอะ
คนแก่ทั้งนั้น มาเข้าคิวกันร้องห่มร้องไห้
นั่นทุกข์แล้วจะอธิบายต่อไปอีก
แล้วทุกข์นี้มันจะเหตุจากอะไรบ้างทำไมท่านถึงล้มเหลว
ผมก็จะอธิบายชี้ให้เห็นนะ
กลุ่มของความล้มเหลวท่านผู้นำฝ่ายค้านอธิบายเยอะแล้ว
แต่ผมจะจัดเป็นกลุ่มก้อนใหญ่
เพื่อจะอธิบายให้ท่านเข้าใจตอบได้
แล้วเพื่อนผมก็จะอธิบายลงรายละเอียดเป็นประเด็นย่อยไป
เหตุของความล้มเหลวที่ท่านนายกจะต้องฟังนะ
จริงท่านไม่ค่อยฟังนะเที่ยวนี้ควรฟังครับ
อันแรกสุดก็คือวิธีคิดของท่านมีปัญหา
แล้วก็ลีลาชีวิตท่านก็มีปัญหาต่อการทำการเมือง
อันที่สองก็คือต่างชาติไม่ยอมรับท่าน
นี่คือเป็นปัญหานะทำให้งานล้มเหลว
อันที่สามก็คือเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือ
ท่านผู้นำฝ่ายค้านพูดแล้วก็ได้ข้อหานี้ไปทุกคนก็คือ
ไร้ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ

แล้วไร้ประสิทธิภาพแล้วไม่พอมีการทุจริต กันมาก
มากแค่ไหนอย่างไรฝ่ายค้านพูดเองกล่าวหาเองมโนเอง
เดี๋ยวจะชี้แจงแถลงเหตุผลให้ทราบ เอาข้อมูลให้เห็น
นอกจากทุจริตแล้วเนี่ยเอื้อพวกพ้องนี่เป็นเรื่องใหญ่
วันนี้จะมีข่าวใหญ่นะท่านประธานถ้าผมพูดถึงเรื่องนี้นะ
เอื้อพวกพ้องเนี่ยท่านนายกต้องทำใจรับฟังให้ได้
แล้วบ้านเมืองเสียหายประชาชนจะล้มจะตายจะเอื้อพวกพ้องอยู่ได้เนี่ย

เรื่องต่อมาก็คือขาดจริยธรรมสำหรับผู้นำ
ท่านผู้นำฝ่ายค้านบอกแล้วผมจะรวบรวมให้เห็นว่า
จริยธรรมสำหรับนายก ที่ควรจะมีและท่านไม่มีนี่

สุดท้ายก็คือเรื่องความล้มเหลว การเมืองเป็นเหตุ

เอาละนี่ก็คือข้อกล่าวหาที่ผมจะอธิบายให้ท่านฟังในสองชั่วโมง
ท่านประธานที่เคารพครับ อันแรกความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจ
แทบไม่ต้องอธิบายนะครับ วันนี้ ยอมรับกันทั่วหน้า
แต่เมื่อวานท่านนายกก็ไม่ยอมรับอะ
ท่านก็สวนกลับพวกที่ชอบหาว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ให้ประชาชนได้คุ้นชินบ้าง มันชินไม่ได้นะท่านประธานครับ
วันนี้ถ้าจะพูดถึงความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย
มาพูดลอยไม่ได้ จำเป็นต้องอ้างตัวเลข
รายงานตัวเลขเศรษฐกิจตรงกันหมด
ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ เศรษฐกิจน่าห่วง
แล้ววันนี้ที่พูดชัดที่สุดประเดี๋ยวพอพูดเรื่องเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคปั๊บ
ผมรู้เลยลำตีจะขึ้นตอบ ท่านก็จะอ้างตัวเลขมหาภาคอะ
หนี้ครัวเรือนหนี้ประเทศต่ำกว่าญี่ปุ่นท่านก็จะอ้างตรงนี้แหละ
แต่จะบอกให้ท่านได้ฟังนะได้รู้ไว้ว่า
แล้วก็จะอ้างโควิด ท่านจะเอาโควิดมาตอบเป็นข้ออ้าง
ก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นคนโชคดีนะท่านนายกเนี่ย ถ้าเป็นนายกคนอื่นไปแล้ว
โชคดีมากเกิดวิกฤตปั๊บมีอย่างตัวช่วยเข้ามาเลย
มีโควิดอย่างเดียวท่านอ้างในทุกเรื่อง
นี่ท่านโชคดี แต่เป็นโชคร้ายของประชาชนนะ
ที่ท่านหลบบังกับข้อแก้ตัวเหล่านี้ แล้วในที่สุดก็แก้ตัวเหล่านี้เนี่ย
ฉากปิดบังตัวนี้เนี่ยฉากบังตาตัวนี้วันหนึ่งมันจะหายไป
พอมันหายปั๊บของจริงก็จะมา
ว่าเศรษฐกิจจริงเนี่ยโควิดใช่แต่ก่อนโควิดเนี่ย
ทางกู้ไม่ได้พอโควิดมาปั๊บท่านก็กู้ปุ๊บ
ได้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นท่านจะอ้างโควิดก็อ้างได้
อ้างมหาภาคก็อ้างได้แต่วันนี้นี่ผมจะบอกตัวเลข
ซึ่งเป็นวิถีชีวิตจริงของประชาชน ท่านประธานครับ
เมื่อวานนี้สภาพัฒน์ สองวันนี้เป็นข่าว
เปิดได้เลยวันนี้ยังยังเหลือ ในโซเชียลก็ยังเหลือ
สภาพัฒน์บอกว่า ปีหกสามหกสี่เนี่ย
ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี นี่สภาพัฒน์ของเราเองนะ
ถ้าไม่เชื่อสภาพัฒน์สภาพัฒน์นี่กล้าหาญมาก
ที่กล้าแถลงตัวเลขอย่างนี้ในภาวะที่กำลังจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
แต่ผมไปดูในโซเชียลวันนี้ลบแล้ว ไม่รู้ใครไปต่อว่าเขา
โตต่ำที่สุดในอาเซียน แต่เพราะความเป็นธรรมก็มีบางฉบับนะบอกว่าเป็นอันดับห้าของอาเซียน
ก็เอาล่ะก็อยู่ท้ายของอาเซียน นี่กำลังจะบอกอะไรครับ
ถ้าท่านจะมาบอกว่าก็เป็นกันทั่วโลก ตกต่ำทั่วโลก
นี่ไม่ใช่เป็นเฉพาะเรา เป็นจริงฮะแต่ว่าเราต่ำกว่าเขาไง
ทั่วโลกเป็นหมดเอเชียนก็เป็นหมดแต่เราอยู่ระดับท้ายของอาเซียน
แสดงว่า ต่างคนต่างโดนเนี่ย เขาโดนเนี่ยเขาเซแต่เราโดนหมอบ
นี่มันบ่งชัด เพราะฉะนั้นตัวเลขมหาภาคเหล่านี้
มันจะแสดงได้อีกคือตรงไหนครับ หนี้ประเทศ
เป็นรัฐบาลใหม่ๆพูดพูดกันที่เจ็ดล้านอะ เจ็ดล้านล้าน
เพราะฉะนั้นหนี้สาธารณะมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น

ฐานะประชาชนนี่สิบสองล้านกว่าครัวเรือนเนี่ย
หนี้ครัวเรือนยิ่งน่าห่วง
เราคุยกันวันก่อนนั้นคราวก่อนที่อภิปรายกันสิบสองล้านล้านนะ

ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์วันก่อนพูดกันที่แปดสิบวันนี้จะแตะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

หนี้ครัวเรือนนี่ยังไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของประชาชนสักเท่าไหร่นะฮะ

หนี้ครัวเรือนที่ว่านี่มันยังมันยังน้อยนะเนี่ย
เพราะอะไรครับสิบสองล้านครัวเรือนเนี่ย
ไปเอาครัวเรือนมหาเศรษฐีซึ่งมีทรัพย์สินมหาศาลมาเฉลี่ยใส่กับครอบครัวคนจน

ถ้าตัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเฉพาะมหาเศรษฐีออก
เอาเฉพาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นชาวบ้านจริงๆเนี่ย
มันไม่ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย

เพราะฉะนั้นเวลาอธิบายตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย
ต้องแยกมหาภาคกับเรื่องจุลภาคชีวิตจริงของชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นประเทศเราเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมาก
ถ้าท่านรัฐมนตรีจะมาตอบผมแล้วไปอ้าง

เหลื่อมล้ำมันเป็นฉากเป็นม่านบังตา
มังยังไงคนสองคนเดินไปด้วยกัน
คนหนึ่งมีเงินร้อยบาท อีกคนหนึ่งมียี่สิบบาท

เฉลี่ยแล้วคนสองคนมีเงินเท่าไหร่
ก็เอาร้อยบวกยี่สิบก็เป็นร้อยยี่สิบ

คนมีเงินหกสิบบาทนะมาสองคนเนี่ย
แต่ความเป็นจริงไอ้คนหนึ่งมันมียี่สิบคนหนึ่งร้อย
วันนี้อธิบายหนี้ครัวเรือนว่า

จริงแล้วถ้าตัดมหาเศรษฐีออกเนี่ย

สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต่ำกว่านั้น
ถ้าเอามหาเศรษฐีนะออกนะ
เหลือชาวบ้านนะผมว่าติดลบครึ่งร้อย
เพราะมหาเศรษฐียี่สิบสี่ตระกูลเนี่ยรวย

มาหารกับคนจน

จะแก้ปัญหาให้ตรงจุดแยกแยะ

วันนี้ตัวเลขมหาภาคทุกตัวตกต่ำหมด
แล้วจะตกไปถึงเมื่อไหร่ไม่มีใครบอก
ถ้าโควิดมันออกก็เหลือของจริง

แล้วหลายประเทศในโลกอยู่พื้นดิน
ประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่บนภูเขา
วันนี้ที่เราบวกนิดหน่อยร้อยสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ผมขอไปที่ชีวิตจริงของประชาชน

เป็นยุคที่ลำบากที่สุด

ราคาสินค้าเกษตรตกมาต่อเนื่อง

ทุกครั้งทุกปีที่ผ่านมาชนบท

ส่งลูกก็มาทำงานโรงงานอุตสาหกรรม
มารับจ้างที่โรงงานอุตสาหกรรม

ก็บ้านผมคนอีสานก็มาทำงานรับจ้างเด็กจบ
วันนี้ล้มเหลวจากภาคเกษตร
อุตสาหกรรมปิดตัวลงทุกวัน

กลับไปก็ไม่มีอาชีพทำแล้ววันนี้
มันไม่มีกำลังซื้อในหมู่บ้านมันเรียบร้อยหมดแล้ว

ตลาดอำเภอตลาดจังหวัดวันนี้บ่นกันหมด

มันก็มาเห็นอีกตัวเลขตัวหนึ่ง
ตัวชี้วัดหนึ่งซึ่งจะต้องบอกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีคือ

หนี้ท่วมหัว หนี้ท่วมรายได้หด
นี่คือหนี้ห้าประเภทนี่เอาละแรกที่สุดก็คือหนี้ประเทศ
ไม่ต้องอธิบายซ้ำวันนี้สูงขึ้นสูงขึ้นจะแตะหกสิบ
จากสิบเจ็ดล้านกว่าที่ว่ากันมาก่อนวันนี้แปดล้านล้าน
สูงขึ้นไม่ต้องสงสัย แล้วก็จะสูงขึ้นอีกเพราะ
คราวก่อนเนี่ยอภิปรายคราวก่อนจิรายุบอกว่าท่านเป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ทีนี้คราวนี้ถ้าท่านกู้อีกนี่ปีหกสี่บอกจะกู้อีกสองล้านล้านเนี่ย
ถ้าจะกู้อีกสองล้านล้านตัวนี้ก็เป็นนักกู้แห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกไปเลย
ไม่ต้องโกรธนะท่านกู้จริงก็ต้องยอมรับ
แล้วหนี้สาธารณะมันก็จะต้องขึ้น แล้วที่สำคัญก็คือหนี้ครัวเรือนมันขึ้น
แล้วถ้าพื้นฐานทางเศรษฐกิจแบบนี้ งบที่ท่านไปฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย
ไม่ได้ฟื้นฟูแล้ววันนี้โยกมาแบ่งกันกินเป็นวันวันไป
แล้วหวังอะไรอะ เพราะฉะนั้นหนี้ครัวเรือนก็จะสูงขึ้นไปอีก
และหนี้อันที่สามก็คือหนี้ สถาบันการเงิน
แบงค์ล้มก็ไปหมดแล้วปีนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ห้าแสนล้าน แบงค์อยู่ในอาการที่วันนี้
ไม่กล้าปล่อยให้ใคร เก็บเงินอย่างเดียว
แล้วก็ไปถึงหนี้ธุรภาคธุรกิจ พ่อค้าแม่ขาย
วันนี้กิจการปิดหมดเจ๊ง ยึดกิจการเป็นแถบ
ประเดี๋ยวจุลพันธ์ประเดี๋ยว ชัยยาประเดี๋ยวจิรพรจะมาเล่า
แล้วที่สุดท้ายก็คือหนี้ ชาวบ้านนั่นแหละหนี้ครัวเรือน
ท่านประธานครับ ผมนี่เป็นผู้แทนราษฎร ท่านเป็นผู้แทนมาก่อน
ท่านกลับบ้านท่านรู้ชาวบ้านมาปรึกษาเรื่องอะไรบ้าง
ทุกข์ของชาวบ้านมาลงที่ผู้แทนเมื่อก่อนผมกลับบ้านเนี่ย
ลูกไม่ได้เข้าโรงเรียนปัญหานั่นปัญหาเดี๋ยวนี้
ที่ดินถูกยึด ที่ดินขาดแล้ว เนี่ยวันจันทร์นี่
บอกให้ผมไปคุยกับบังคับคดีให้หน่อยที่มหาสารคามเขามายึด
แล้ววันนี้ประกาศขายที่นี่ตามหมู่บ้านตามชนบทเต็มเลย
แล้วก็มาหาสอสอนี่แหละสอสอขายที่ให้หน่อยสอสอกว้างขวาง
รู้จักเศรษฐีเยอะที่แปลงนี้เท่านั้นตรงนี้
แต่ละวันนี่ผมต้องนับนั่งรับปัญหาชาวบ้าน ขายที่
ไปขายที่ไหนมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ
แล้วชัดที่สุดไปดูตัวเลขกรมบังคับคดี
วันนี้ กรมบังคับคดีไล่ยึดทรัพย์ชาวบ้าน ที่มัน จบกระบวนการศาลแล้วนี่
กรมบังคับคดีหมดแรงที่จะไปยึด ยึดมาก็มามาประกาศ
ประมูลก็ไม่มีคนประมูลก็ไม่ไม่มีเงิน นี่ ตัวเลข
แล้วที่แบงก์ฟ้องเช็คฟ้องเบี้ยวหนี้กัน วันนี้ธุรกิจเดียวที่ดีอยู่
ไม่ได้โม้นะไม่ได้พูดเกินเลยนะท่านไปเช็คดูโซเชียลย้อนหลังดิ
ธุรกิจรับทวงหนี้และซื้อหนี้เสีย บูมมาก
กลุ่มทุนใหญ่จากต่างประเทศมารวมตัวกันลงเป็นกองทุนซื้อหนี้เสีย
แล้วก็รับทวงหนี้ ผลกำไรงอกเงย นี่
ชาวบ้านไม่มีกิน จะเป็นจะตายแล้วครับท่านประธานที่เคารพครับ
ผมเอาแค่นี้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะบรรยายถึงชีวิตชาวบ้านวันนี้
ว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงเนี่ย ผมอยากตะโกนดังๆอะ
ถ้าไม่ผิดข้อบังคับจะตายกันหมดแล้ว
เกษตรกร รายได้ สินค้าเกษตรไม่เป็นราคา
พ่อค้าเล็กพ่อค้าน้อยไปเอาเงินมาที่ไหนก็
เกษตรกรคนส่วนใหญ่ไม่มีกำลังซื้อนี่เอาแค่นี้
เพราะฉะนั้นหนี้ห้าตัวนี่เป็นตัวบ่งชี้เลย
แล้วจากปัญหาเศรษฐกิจมันก็นำสู่สังคม
ท่านผู้นำพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามีการฆ่าตัวตาย
ท่านประธานครับ การฆ่าตัวตายในยุคท่านนายกประยุทธ์เนี่ย
เยอะที่สุดไหมอะท่านลองคิดสิ

มาแล้วหวังจะส่งน้องส่งไม่ได้

แล้วพูดไปแล้วจะหาว่าผมมโนนี่นะ

รู้สึกจะชื่อดรกัญจนาบุญยงนะ

เขาทำวิจัยเสร็จสับเรียบร้อยเปรียบเทียบการฆ่าตัวตาย

จนมารวมจนถึงเขารักษาการเนี่ย
ปรากฏข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์นะ

คนมันจะสูงสุดของชีวิตมนุษย์ที่ห่วงที่สุดคือชีวิตนี่แหละ
ใครมันอยากฆ่าตัวตายอะ ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้น สถิติฆ่าตัวตายนี่คือปัญหาสังคม
แล้วพูดจะหาว่าผมเกินเหตุ กรมสุขภาพจิต
พูดเมื่อวันที่สิบกันยายนวันต่อต้านฆ่าตัวตายโลก
ลืมนะใครจะตายต้องวันที่สิบกันยายนนะ
กันยายนกรมสุขภาพจิตของไทยนี่

สถิติการฆ่าตัวตายตอนนี้ น่าเป็นห่วง
ครึ่งปีหลังคาดว่าจะเพิ่มอีก
เพราะฉะนั้นกรมสุขภาพจิตกำลังหาทางแก้ปัญหา
แก้ปัญหาอย่างไรเขาก็ว่ากันไปตามวิถีทางแพทย์
แต่หารู้ไหมว่ามันต้องมาแก้ที่สภานี่ แก้ที่รัฐบาลเนี่ย
ถ้าคนมีอยู่มีกินใครไปฆ่าตัวตาย
เอาแค่นี้พอไหมฮะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ

เพราะฉะนั้นรู้อยู่แก่ใจกันทุกคน
ท่านก็เป็นผู้แทนผู้แทนท่านก็มีก็ถามผู้แทนท่าน
เรื่องปัญหาสังคมนี่ ไม่เท่านั้น
พอไม่มีอยู่ไม่มีกินฆ่าตัวตายแล้วไอ้พวกที่เหลือนี่อยู่ยังไงครับ

วันนี้สถิติไปดูที่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ย

ครอบครัวแตกสลายฝรั่งเรียก broken home เนี่ย
เลิกร้างหย่าร้างกันนี่สูงขึ้นทุกวัน
สูงขึ้นทุกวันคนไม่มีกินมันก็

ทั่วประเทศท่านมนตรีศึกษาไปถามนะสุ่มถามนะครับ

ครึ่งต่อครึ่งนะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่

คนหนึ่งไปทำงานที่หนึ่งคนหนึ่งอีกที่หนึ่ง

นี่ก็เป็นปัญหาสังคมอีกรูปแบบต่อมา
ปัญหาสังคมที่รูปแบบต่อมาก็คือ

ท่านรู้ไหมว่าต้นเหตุของอาชญากรรมคืออะไรครับ

ถามพวกอาชญาวิทยาถามตำรวจทั้งหมดที่

ป้นจี้ฉกชิงวิ่งราวฆ่าพ่อฆ่าแม่
ฆ่าลูกฆ่าหลานฆ่ากันสารแบบ

พอมีอบายมุกปั๊บอาชญากรรมมา

บ่อนยาเสพติด

วันนี้ตัวเลขบ่อนสูงขึ้น

ผู้นำรัฐบาลที่เป็นชายชาติทหาร
อำนาจเต็มมือ เคยเป็นองค์รัฐาธิปัตย์
ยึดอำนาจมา อำนาจเต็มมือ
แล้วอยู่ในคอลโมชุดนี้มีอดีตพบทบสามคน
แล้วสวก็ของท่าน สภาชุดนี้เสียงส่วนใหญ่ก็ของท่าน
แล้วเส้นใหญ่ด้วยกองทัพสามกองทัพก็รุ่นน้องท่าน

ไอ้บอลนี้นอกจากป้นจี้ฉกชิงวิ่งราว
บ่อนวันนี้มันแผงฤทธิ์เกิดโควิด

เงินเท่าไหร่จะต้องเอาไปตามแก้โควิดก็มันมาจากบ่อน

ไหมที่ต้องเอาเงินมาแก้ปัญหาโควิด

แล้วยาเสพติดวันนี้ท่านประธานครับ
ถ้าไม่ผิดข้อบังคับผมจะร้องตะโกนสภาเลยนะ

ถามใครก็ได้วันนี้ผมท้าเลย

ถ้าบอกว่ายาเสพติดเยอะเกินเหตุ

เมื่อก่อนเม็ดสี่ร้อยสามร้อยเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ครับ

แล้วที่สำคัญวันนี้อย่าไปท่านอย่ามาตอบผมนะ
โอ้ก็ปราบอยู่ทุกวัน

ก็ปลามันเยอะคนตาบอดไปทอดแหมันก็ได้อะ
ปลามันเยอะเดินไปเฉยมันก็ติดมือมานะปลา
นั่งอยู่เฉยมันก็มาชนตู้ยามนะตำรวจรถขายยาเสพติด

เพราะฉะนั้นเรื่องยาเสพติดเรื่องอบายมุกท่านนายกครับ

ปล่อยให้สังคมนี้เนี่ย
สังคมนี้ที่กำลังเราตั้งเป้าหมายไว้ว่า

การปฏิรูปการศึกษาจุดหมายปลายทางที่อยากได้ก็คือ
ให้สังคมนี้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตระหนักรู้อยากรู้อยากเห็น
พูดคุยบริหารบนฐานข้อมูล

บ่อนเต็มเมืองยาเสพติดเต็มบ้าน
แล้วผมกล่าวหาว่าท่านล้มเหลว

ท่านสารภาพออกมาได้ยังไงว่า
ร้อยนายกก็แก้บ่อนไม่ได้
ร้อยนายกก็ปราบยาเสพติดไม่ได้
ท่านพูดคำนี้ท่านส่งสัญญาณอะไรครับ

พ่อค้ายาบ้าฉลองกันเลย มันยอมแพ้แล้ว

นายกยอมรับแล้วปราบไม่ได้
ต่อให้ร้อยนายกก็ปราบไม่ได้
ในขณะที่ท่านส่งสัญญาณแบบนี้คือรับสารภาพ
รับสารภาพว่าหมดปัญญาที่จะแก้ปัญหาสังคม
แล้วท่านรับสารภาพแบบนี้ ชาวบ้านอยู่ยังไง
ผู้ปกครองอะ วันนี้ท่านรู้ไหมว่า เจ็บปวดที่สุดนะ
ผมเป็นครูเปิดโรงเรียนให้เด็กมาเรียนฟรีท่านลำตรี
ยังไม่มามาน้อย ที่มาน้อยเพราะอะไร
หนึ่ง แม้เรียนฟรียังไม่มีเงินให้ลูกมาเสียค่ารถมาโรงเรียน

ซ้ำหนักกว่านั้นอีกก็คือติดยา
พ่อแม่บางคนเจ็บปวดนะท่านนายกครับ
เจ็บปวดวันนี้มันเลวมันชั่วก็ลูกมันติดยาก็ลูก
วันนี้ยอมที่จะหาเงินให้ลูกซื้อยานะ
มีร้อยบาทยังแบ่งให้ลูกซื้อยานะ
ไม่งั้นมันจะอารวาสไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
นี่ ท่านยอมรับสารภาพได้ยังไง
ท่านเป็นชายชาติทหารถ้าท่านนายกประยุทธ์
ท่านรองประวิทย์ ท่านรัฐมนตรีมหาทัยอนุพงศ์

แก้ยาบ้าไม่ได้ แก้บ่อนไม่ได้
ก็ตัวใครตัวมันสิประเทศนี้
นี่คือปัญหาสังคมที่ล้มเหลวสิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นเรื่องโควิดมาที่เรื่องสุดท้ายนี่เรื่องความล้มเหลว
โควิดนี่ผมจะต้องอธิบายขยายความท่านอยู่
สามเรื่อง แก้ปัญหาโควิดล้มเหลวไม่ล้มเหลวดูสามขั้นตอน
หนึ่งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ต้นน้ำคืออะไรครับระบาดรอบสองอะไรคือต้นเหตุ
ท่านยอมรับไหมหรือจะไม่ยอมรับ มันเข้ามาจากทางพม่านี่
เพราะอะไร ก็แรงงานเถื่อน มาจากแรงงานเถื่อนไม่พอมาขยายตัวที่บ่อน
พวกหนึ่งก็ไปเล่นบ่อนที่เมืองนอกที่พม่ากลับเข้ามาก็มาขยายต่อ
ก็บ่อนก็แรงงานเถื่อน ประชาชนกาดไม่ตกท่านตกเองอะ
เพราะฉะนั้นเหตุของการระบาดรอบสองโทษใครไม่ได้โทษท่าน นี่ต้นน้ำ
แล้วกลางน้ำอะ เยียวยากันยังไงดูแลกันยังไงคุมกันยังไง
วันนี้ตัวเลขยังพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอยู่ บางวันก็ลดลงพอดีใจหน่อย
แต่การสกัดยับยั้งวันนี้ยังไม่ได้ผล ผมเคยเตือนที่กลางสภานี้เที่ยวหนึ่ง
อย่าเพิ่งเหลิงอย่าเพิ่งอวดชาวโลกอย่าเพิ่งดีใจ
คราวก่อนมันมาหน้าร้อน พอมาหน้าฝนเนี่ยเอาไม่อยู่นะ
นี่มันมาหน้าเออพอมาหน้าหนาวเอาไม่อยู่นะนี่หน้าหนาวอะ
ท่านจะต้องเหนื่อยอีกเยอะพี่น้องจะต้องเสี่ยงอีกเยอะ
แล้วเยียวยานี่คือขั้นตอนที่สองมีปัญหามาก วุ่นวายมาก
เมื่อวานร้องห่มร้องไห้ที่แบงก์กรุงไทยคนจนไม่ได้คนรวยได้
เยียวยาเกษตรกรแต่เด็กเรียนอยู่มหาวิทยาลัยหน้าตาสวยๆได้เฉย
วันนี้ร้องห่มร้องไห้กัน นี่เดี๋ยวเพื่อนจะมาอธิบายขยายความ
ไทยชนะไอ้คนละครึ่งพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาขยาย
มุมหนึ่งมันดี มุมสองมันสะท้อนการบริหารของท่านที่
แก้ปัญหาไม่ทันท่วงที นี่กลางน้ำนะ ปลายน้ำ
เอายังไงกับอนาคตโควิดเมื่อไหร่มันจะผ่าน ไม่มีใครตอบได้อะ
บางคนบอกปีหนึ่งสองปีโควิดมันจะไป แต่มันไม่มีใครตอบได้
แต่วัคซีนสิ วัคซีนสิ คือคำตอบ
มันมีอย่างเดียวเท่านั้นมนุษยชาติวันนี้ รอความหวังจากวัคซีน
ถ้าวัคซีนมาปั๊บช่วยมนุษย์ได้ทันโลกนี้ก็พอมีความหวัง
แพทย์ก็เลยหาวัคซีนกัน ไทยวันนี้ยังไม่ได้
แล้วคำตอบชัดเจนคือได้ช้ากว่าเขาด้วย วัคซีนนี่มันก็มีอยู่สามวิธีการ
เดี๋ยวจะมีคนมาพูดเพื่อนผมจะมาอธิบายขยายความ
วิธีหาวัคซีนก็หนึ่ง ผลิตเอง สองซื้อเขา
สามขอบริจาค เอาสักอย่างสิท่านนายก
ผลิตเองวันนี้ก็ผลิตยังไม่ได้ ก็ไปได้ ความร่วมมือก็ไปตกลงกับ
เอ็นก้าเซเนกา บอกว่าจะมาร่วม ผลิตแล้วก็ถ่ายทอดให้กับสยาม เอนไซม์
ก็โอเคแต่อันนี้เมื่อไหร่จะได้ไม่รู้
ซื้อเขานี่สำคัญ ซื้อเขาบอกซื้อไม่ได้
ท่านลำตรีนะท่านตอบชัดนะท่านท่านอนุทิน
ท่านบอกว่าฟังชัดนะพี่น้องทางบ้านหรือใครก็ตาม
วันนี้ประเทศไทยหรือรัฐบาลไม่สามารถซื้อวัคซีนได้เพราะ
กฎหมายไม่อนุญาต ให้ไปมัดจำเขา
เขาต้องให้มัดจำอะใช่ ไม่มัดจำใครเขาจะไปให้
ก็ต้องมัดจำแต่ท่านบอกว่าติดปัญหาที่กฎหมายประเทศไทยไม่เหมือนกฎหมายประเทศอื่น
ให้มัดจำไม่ได้พอมัดจำไม่ได้ก็จบกันก็ซื้อไม่ได้
กฎหมายตัวไหนล่ะท่านนายก สภาแห่งนี้มีไว้ทำไม
สภาแห่งนี้ออกกฎหมายและแก้กฎหมาย ถ้ากฎหมายมีปัญหาเอาเข้ามาแก้
เทียบกับชีวิตคนหกสิบห้าล้านคนกับแก้กฎหมายท่านจะเอาอะไรไว้
จะเอากฎหมายนั้นไว้หรือจะเอาชีวิตคนหกสิบห้าล้านคนไว้
แล้วถ้าท่านคิดว่าเขาไม่ให้ซื้อจ้าง เอามาสิสภาอย่างนี้
จะแก้กฎหมายให้สามวาระรวดฝ่ายการยกมือให้
ถ้าแก้เพื่อไปมัดจำโควิดวัคซีนอะแล้วเอามา
เลยนะ เร่งรีบไม่เร่งรีบก็ยังออกพระราชกำหนด
แล้วนี่กฎหมายที่จะแก้ปัญหาเอาเงินไปมัดจำเขาเพื่อให้ได้
วัคซีนมาฉีดประชาชนทำไมไม่ออกพระราชกำหนด
เอาเข้ามาสิพวกผมจะยกมือให้สามวาระรวด
เอาเงินไปมัดจำเขามาฉีดคนไทยจะได้มีความหวังในชีวิต
ถ้ามีความหวังในชีวิตความเชื่อมั่นกับประเทศก็จะเกิด
นักลงทุนก็จะมาการทำมาค้าขายในประเทศมันก็จะฟูขึ้น
เมื่อฟูขึ้นเก็บเงินได้เงินมันหมุน
เศรษฐกิจมันก็ถูกแก้ แต่ท่านแช่ไว้อย่างนี้
ประชาชนไม่มั่นใจในชีวิตไม่จับจ่ายใช้สอย
กิจกรรมเศรษฐกิจไม่เกิดคุณก็ เดี้ยงอะ
คุณก็ซึมยาวสิ ผมถามอีกครั้งนึง
กฎหมายที่มีปัญหาทำไมไม่เอามาแก้ แก้ที่นี่
อ้างทำไมว่ากฎหมายชีวิตคนหกสิบห้าล้านคน
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งกับแก้กฎหมายนี่มันยากอะไร
กับกฎหมาย แก้เสร็จผ่านโควิดไปแล้ว
เอาคืนได้ ไอ้ที่ไปมัดจำถุงยางอะ
ถุงมือยาง ทำไมไม่มัดจำได้
ถุงมือยางเอาเงินอสคไปมัดจำสองพันล้าน
ทำไมมัดจำได้ แล้วไอ้ วัคซีนมาให้ชาวบ้านทำไมไม่มัดจำ
นี่ผมกล่าวหาเลยแก้ตัวฟังไม่ขึ้น
บอกว่าซื้อเขาไม่ได้กฎหมายไม่เอื้อ
จบกันไม่ต้องมาพูด ถ้าคุณเอาเข้ามาในสภา
และสภาไม่ให้ความร่วมมือฝ่ายค้านขัดขวางอย่างนั้นโอเค
ทางต่อมาคือวัคซีนทางที่สามก็คือ ท่าน ลาวเขาได้แล้วนะ
หลบไปฉีดกับเขาแทบตายน่าสงสาร

ค้าขายซื้อของเขาตั้งเยอะ เขาไม่
เขาบอกว่าเราไม่ใช่ประเทศพัฒนาด้อยพัฒนา

นี่ อย่างนี้แหละครับ

ส่วนจะผลิตเองก็ช้า
แล้วเพื่อนจะมาคุยต่อเรื่องโควิด

ความล้มเหลวตัวอย่างบางตอนที่ว่ามาทั้งหมดนี่

มันมาจากพระเจ้า

มันมาจากผีหาซาตานที่ไหนมันมาแกล้งคนไทยหรือเปล่า

ความล้มเหลวมันมาจากแปดเหตุต่อไปนี้
วิธีคิดของท่านนายกมีปัญหา

มรรคผลที่ได้มามันก็ผิด

ตอนเป็นนายกใหม่ใหม่เป็นรัฐบาลใหม่ใหม่
สินค้าเกษตร เกษตรกรเนี่ย

ทำไมต้องไปแก้ปัญหาให้เขา

รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย

ประชาชนต้องช่วยตัวเองอย่างเดียว

แล้วก็แผลมออกมาด้วยประชาชนเป็นภาระนะ
แล้วประชาชนคนจนไม่เสียภาษี

ถ้าไม่ยอมรับต้นปั๊บมันก็ปิดเลยการแก้ปัญหานะ

ไอ้ที่ไม่ผิดผมก็ยืนยันว่าไม่ผิด

อุปสรรคที่ท่านแก้ปัญหาไม่ได้และล้มเหลวก็คือ
ไม่ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ

ผู้นำประเทศที่ไม่รับการยอมรับจากต่างประเทศ

ที่เป็นการที่เขาต้อนรับท่านอย่าง

เป็นเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศ
ท่านบอกมาสักประเทศที่ว่าไป
ประเทศไหนเขาตั้งแถวเกียรติยศสวนสนามรับท่านแบบ

ผมจำไม่ได้นะท่านจำได้ก็บอก

นี่คือการต้อนรับเต็มรูปแบบ

แต่นายกผู้หญิงแท้ของไทยเนี่ย

เขาไปประเทศไหนชายอกสามศอกกองทัพ

นั่นคือการสัญญาณของการยอมรับ

ไปได้ก็คือต้องไปซื้อของเขา

เขาก็ไม่อยากพูดกระทบเตือนความสัมพันธ์นะ

ไปถามกูรูทางเศรษฐกิจทุกคน
ตั้งแต่ท่านนายกชวนตั้งอะไรเป็นนายกมานี่

เอาจากต่างชาติเจ็ดสิบบาท

มันก็ต้องเกิดจากการยอมรับความสัมพันธ์อันดี

ตัวเลขเงินนำเข้าตกลงตกลง
จากเจ็ดสิบหายไปหายไปหายไป

ของความล้มเหลวเป็นปมด้อย

มีขยันหน่อยท่านจุลินไปวินออกต่างประเทศจนแทบตายนี่ แต่ว่าการเจรจามันไม่ได้ผล
แต่ว่าวันนี้ถ้ามีนายกคนใหม่ต่างชาติยอมรับปั๊บความสัมพันธ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บ
เขาให้เกียรติสูงส่งปั๊บ ไปโลดเลยครับ ไอ้ที่ง่ายกลายเป็นไอ้ที่ยากกลายเป็นง่าย
สินค้าเกษตรก็ไปเลยแต่นี่ถ้ามันเป็นอยู่อย่างนี้มันก็คืออย่างเงี้ย
อันต่อมา พอต่างชาติไม่ยอมรับ อุปสรรคใหญ่ที่สุด
ท่านผู้นำพูดย้ำแล้วย้ำอีกคือความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ
ไร้ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ ไอ้ไร้ประสิทธิภาพนี่ทางพระท่านพูดว่ายังไงรู้ไหมครับ
พระเนี่ยใช้ความลึกซึ้งหน่อยนะ ใช้ภาษาลึกซึ้งบางครั้งถ้าเราก็อธิบายไม่ออกนะ
ท่านใช้คำว่าปัญญา ต้องมีปัญญา ต้องอุดมด้วยปัญญาปัญญามันก็ประกอบด้วยปัญญาในการคิด
ปัญญาในการทำปัญญาในการแก้ปัญหานั่นแหละนั่นแหละคือประสิทธิภาพ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดไว้ตัดไว้สอนมนุษย์ คำหนึ่ง
ฟังนะทุกท่านนะครับ ผู้ซึ่งไม่มีปัญญาจะหาทรัพย์ไม่ได้
แม้เขาหาทรัพย์ไว้ให้ ก็ครองทรัพย์ไม่อยู่

ผู้ไม่มีปัญญาจะหาทรัพย์ไม่ได้ แม้มีคนหาทรัพย์ให้ก็ครองทรัพย์ไม่อยู่
เพราะฉะนั้นการครองทรัพย์ก็ต้องใช้ปัญญานะ ใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรีครับ
เอามรดกให้ลูกลูกไม่มีปัญญามันไปผลาญหมดจบ
นี่ ผมกำลังจะบอกอะไรครับความไร้ประสิทธิภาพของท่านนายก
หนึ่ง ผมพูดให้เห็นโมเดลเลยนะ ท่านหาเงินไม่เป็น ท่านหาเงินไม่เป็น
นี่ชัดเลยถ้าหาเงินเป็นนี่เจ็ดสิบต่างประเทศมันไม่หายหรอก
จากต่างประเทศหายไม่ไม่เข้ามาเลยมันหายก็คือ หาเงินไม่เป็น
พอหาเงินไม่เป็นแล้วท่านหาจากไหนที่ก็มาขูดคนไทยเนี่ย
ก็มาเก็บภาษีก็มาขึ้นภาษีมาตรการเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ
ก็ไม่ลงเขาก็หนีกันหมด เพราะฉะนั้นรูปธรรมที่เกิดคือ
ตลอดเวลาที่ท่านเป็นนายกมานี่โดยเฉพาะสองปีหลังนี่
เก็บรายได้พลาดเป้า ปีหกสามพลาดเป้า
ต้องกู้ชดเชยกู้ชดเชยพลาดเป้า ไอ้ที่ไม่พลาดคือไปขูดเลือดกับปู
จนจะตายยังไปขูดกันอีก นี่เดชบุญรถไฟสายสีเขียวยังไม่ขึ้นอะ
คนไปโอนที่โอนทางตามสำนักงานที่ดินนี่ หน้าเขียวนี่
เพราะฉะนั้น ท่านก็ได้อย่างเดียวคือมาหาเงินในประเทศ
หาเงินในประเทศท่านก็คำเดียวคือภาษี ภาษีทางตรงผมเคยพูด
เห็นกันจะจะขึ้นภาษีทางอ้อมชาวบ้านไม่รู้เรื่อง
บวกกับราคาสินค้า บวกกับบริการชาวบ้านรับทางอ้อม
จะตายแล้วภาษีทางโค้งที่ผมภาษีทางตรงทางอ้อมทางโค้ง
ผมตั้งเองนะ คือค่าธรรมเนียมต่างจากรัฐ
กันนั้นก็ตามยังไม่เข้าเป้า ท่านต้องกู้เพิ่มทุกปี
บอกมาสิปีไหนว่าท่านไม่ได้กู้ นี่คือการหาเงินไม่เป็น
แล้วมาหาในประเทศ พอหาในประเทศมันก็ไม่ได้
ต่างประเทศก็ไม่ได้ในประเทศขูดกับปูปูมันก็ไม่มีให้ขูด
ในที่สุดกู้ ท่านจึงกู้ไง อยู่ได้ด้วยการกู้
กู้แล้วกู้เล่าเวลีกู้ที่ผู้สื่อข่าวพูดนี่ วันนี้จึงกู้มากเป็นพิเศษ
แล้วนี่ก็ปีหกสี่วางแผนจะกู้ผมพูดไปแล้ว แล้วไอ้ที่สำคัญที่สุด
หาเงินไม่เป็นมาขูดในประเทศขูดไม่ได้ก็กู้
กู้มาแล้วใช้ไม่เป็นนี่มันเจ็บปวด เดี๋ยวชัยยาพรหมาจะมาบอก
ทำไมต้องเป็นชายาพรหมา ก็ชายาพรหมาเป็นประธานกรรมาธิการติดตามการใช้งบประมาณ
ทำไมบอกว่ากู้ไม่เป็น เออใช้ไม่เป็น
หนึ่งตั้งงบประมาณก็ไม่สอดคล้องพูดกันมาตั้งจะคอแตกแล้ว
ประเทศเกิดโควิดมีปัญหาเศรษฐกิจไปกู้ซื้ออาวุธ
ไปกู้ทำอย่างอื่นนี่เขาเรียกตั้งไม่เป็น
พอตั้งตรงบ้างเกิดอะไรครับใช้ไม่ทัน
บอกมาสิว่าปีไหนที่ท่านไม่มีเงินค้างท่อ
เดี๋ยวชายามาบอกค้างท่อทุกปี
ค้างท่อพี่น้องประชาชนทางบ้านฟังนะก็คือใช้เงินไม่ทัน
เงินน้อยต้องกู้กู้ยากเถียงกันว่าแบ่งไปของตรงนี้นะ
แบ่งให้ตรงนั้นหน่อยแล้วไม่พอใช้ไม่ทันนี่น่าเจ็บใจท่านประธานครับ
เงินค้างท่อ ประสิทธิภาพของผู้บริหาร
วัดกันตรงที่ไหนอันหนึ่ง วัดตรงที่บริหารงบประมาณ
นายกชวนนายกชวลิตนายกประยุทธ์เอามาดูใส่กันสิ
มีเงินให้แต่ใช้ไม่เป็นนี่นี่มันก็ไม่เกิดประโยชน์
ท่านเป็นคนบริหารที่ล่าช้า ท่านไปดูแบงค์ชาติ
เศรษฐกิจจะฟุบยาวเหตุเพราะงบล่าช้าโควิด
งบออกล่าช้า และโควิด
เพราะฉะนั้นหนึ่งท่านหาเงินไม่เป็น

ท่านมาขูดลีดภายใน

และที่สำคัญที่สุดนี่ ท่านครับ
ใช้เงินไม่เป็นเนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนนะ
ว่า น่าเจ็บใจที่สุด
วันนี้ งบ ท่านที่ไปขอกู้
ปีหกสามกู้ประจำปีไม่พอ
แล้วก็มาขอกู้ฉุกเฉินอีกหนึ่งล้านล้าน
แล้วก็มากู้ชดเชย รายได้อีก

แล้วก็จะเอามาฟื้นฟูอีกสี่แสน
นี่ดีใจนะตอนตั้งงบประมาณมาขอที่สภา
โอเคอย่างน้อยแจกกันจินหกแสนนะ

แล้วยังแหว่งไว้สำหรับสร้างอนาคต

ให้มันหวังผลในปีนี้ปีหน้าสี่แสนล้าน

ยังมีที่เป็นความหวังบ้าง

ไอ้งบสี่แสนล้านนี่
ตอนนั้นใช้ไปเพียง

ใช้ไป เจ็ดแสนล้าน

แล้วท่านทำอะไรรู้ไหมสามแสนล้านเนี่ย
ท่านก็ไปโยกจากไอ้ฟื้นฟูเนี่ย

เยียวยามาตราสามสิบสามพวกประกันสังคม

ฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ส่งไปแล้ว

เอามา แก้ปัญหารายวันคือ

ปีที่แล้วน้ำตาท่วมประเทศ
เยียวยาทุกคนจะไม่เยียวยาพวกประกันสังคมอะ
ปีนี้ให้พวกมาตราสามสามโอเค

ท่านไปเอามาจากไอ้ที่มันจะ

จะไปสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจไปส่งเสริมการท่องเที่ยว
พวกนั้นคือจะเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
ก็เอาเป็นว่าแจกกันกินอย่างเดียวไม่ต้องไปสร้างไม่แปลงมันละ
นี่คือความหมายคือครับใช้เงินไม่เป็น
ท่านประธานที่เคารพครับความไร้ประสิทธิภาพของท่านเนี่ย
ที่มันชัดเจนนะ ก็ผมพูดไปแล้วย้ำอีกทีก็คือ
อบายมุขท่านจนปัญญาแล้ว วันนี้ตำรวจ ไม่น้อยนะให้ข้อมูลผมมา
ผมต้องฝากขอโทษผ่านไปทางอากาศนี่นะครับ
ที่ตำรวจทั้งทะเลตำรวจให้ข้อมูลบ่อนผมมาเยอะ
ผมกะจะฉายขึ้นจอ ท่านจะได้รู้ว่าบ่อนอยู่ที่ไหนที่ไหนนายไหนอะไร
เยอะเลยอยู่ในนี้วันนี้มันฉายไม่ทันหรอกครับขอโทษ
เพราะผมตั้งใจที่จะทอล์กโชว์ไปแบบไม่ต้องไปมีแผ่นอะไรหรอก
เวลามันน้อย นี่ไร้ประสิทธิภาพ แล้วไอ้ที่เจ็บปวดที่สุดทีนี้
ไม่ยอมรับไร้ประสิทธิภาพหาเงินไม่เป็นกู้ไม่พอ
โกงอีก ตัวที่สำคัญก็คือท่านมีการทุจริต
ทุจริตนี่เป็นเหตุของท่านล้มเหลวในการแก้ปัญหาประเทศนะ
ล้มเหลวในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจคือทุจริตก็ตัวหนึ่ง
ถ้าบอกว่าทุจริตปั๊บโอ้ยเป็นข้อหาอมตะ
ฝ่ายค้านก็ต้องด่ารัฐบาลโกงแหละ พูดมาเลย
ก่อนนายกก็บอกนี่ปปชบอกว่าโกงไม่เชื่อหรอก
แต่ไปจะนับเอาจำนวนคดีมันไม่ใช่ ท่านครับ
ถ้าบอกว่าโกงเนี่ย กล่าวหาลอยๆไม่เป็นธรรมกับท่านนะ
ผมยกตัวอย่างให้เห็นอย่างนี้ครับ ปีหกศูนย์นะ
อันนี้อาจจะเป็นปลายรัฐบาลนั้น
มหาลัยหอการค้าไทย ดรสวนีไทยรุ่งโรจน์
ประธานโทษขอเอ่ยนามเขาทำวิจัย
ร่วมกับดรธนวัฒน์พลวิชัยเนี่ย
เขาก็ชี้แจงแถลงออกมาว่า ยุคของท่านเนี่ยโกงมากที่สุด
โกงที่สุดเลยตอนนั้นเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
เป็นเม็ดเงินหายไปสามแสนกว่าล้าน
ท่านไปดูไปเปิดดูไปเข้าไปในคลิปตอนนี้ก็ได้
ปีหกศูนย์น่ะมหาลัยหอการค้าไทยก็บอกว่า
เป็นการโกงเสียค่าใต้โต๊ะเงินหายไปสองแสนสามแสนล้าน
นั่นปีหกศูนย์ ต่อมาปีหกสอง ต่อมาปีหกสอง ก็ปปชเลยทีนี้
ลูกน้องท่านหรือเปล่าไม่รู้นะคนนินทาว่างั้นแหละ
ถ้าลูกน้องเอ่ยอย่างนี้ก็เหลือเกินแล้วล่ะ
ปปชเขาก็บอก นี่ปีหกสองเนี่ย มีการทุจริต
เม็ดเงินหายไปสองแสนกว่าล้านนะในช่วงรัฐบาลประยุทธ์นี่
และหกสองนะท่านปรึกษากันซะ เรียกข้อมูลมาดูหรือกดที่โซเชียลวันนี้ก็ได้
แต่ล่าสุด ปีนี้ ปีนี้เลย

เขาบอกว่ารัฐบาลไทยวันนี้ติดอันดับร้อยสี่จากร้อยแปดสิบ
คะแนนความโปร่งใสอยู่ที่ สามสิบหก
เท่ากับปีก่อนก่อนนั่นก็หมายความว่าการทุจริตยังมาก

ถ้าพูดอย่างนี้ก็ยังจะเป็นเรื่องของสถิตินะ
เอาความจริงเลยไหมเอาเป็นเคสเลยไหมท่านนายกครับ
ผมจะชี้ให้เห็นเลยว่าปปชเขาพูดมาเป็นลำดับลำดับว่า
ทุจริตมากในรัฐบาลท่าน
แล้วมีคนไปเปรียบเทียบด้วย ไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วย

เอาไหนโจมตีพวกมาจากการเลือกตั้งมากอะ
รัฐบาลคอสชไม่เห็นต้องไปใช้จ่ายอะไรไม่ต้องไปหาเสียงเลือกตั้งเลย
แล้วไปทุจริตทำไมอะทำไมเท่ากับยิ่งลักษณ์อะ
เอาเถอะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเป็นรายเคสในรัฐบาลชุดนี้ที่เป็นข่าวเป็นคราวอยู่เนี่ย
ผมจะนำท่านไปที่ภาคเหนือ ไปที่อมก๋อย ไปที่แม่เสรียง
เหตุเกิดที่กองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน

เขาบอกว่ากรมน ซึ่งท่านเป็นคนรับผิดชอบกรมน.
ทำอะไรครับ กรมนก็ไปที่นี่ไป จัดทำโซลาร์เซลล์

ข่าวมันออกมาว่าสี่สิบห้าล้านบาท คนก็หูผึ่งทั่วประเทศ
อะไรแพงขนาดนั้นแพงขนาดนั้น ผมก็ว่าแพงจริงๆแหละ
แบบนี้โซลาเซลล์ฝังเพชรแน่ เลี่ยมทองด้วย ราคาถึงจะประมาณนี้
ฝังเพชรเลี่ยมทอง แล้วอะไรรู้ไหมครับกรมนก็มาชี้แจงดูดีนะ
บอกว่าที่มันแพงแพงจริงเพราะมันไม่ใช่เฉพาะโซล่าเซลล์นะ
มันเป็นเรื่องของการทำระบบไฟฟ้าทั้งหมู่บ้าน ดูดีเหมือนจะจบ
เหมือนว่าเคลียร์นะ ท่านนายกครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะท่านกรมนท่านดูแลนะทหารของท่านนะ
แต่พอปปชไปลงตรวจสอบพื้นที่พบความจริงอยู่ สี่ห้า ประเด็น
ประเดี๋ยววิสารเตชะธีรวัตรจะมาขยายความ
แพงจริง แพงจริง เกินเหตุ
ไม่มีการติดตั้งจริง นี่ปปชเขาเห็นนะยังไงท่านก็ชี้แจงกันแล้วกันมีโอกาส

ที่แม่เสลียงนี่ปปช จังหวัดนั้นเขาแถลงเลยแถลงว่าไงครับ
จุดใช้ได้จุดเดียว
แล้วก็ประการต่อมาก็คือไม่ยอมตรวจรับ

เรื่องของการทุจริตตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในหน่วยอานัตของท่านเป็นทหารด้วย
วิสารจะมาวิสารเตชะวัฒน์จะมาอธิบายขยายความ
ถ้าท่านชี้แจงได้พวกผมก็โอเคไม่ติดใจกัน
ชี้แจงไม่ได้ท่านก็ต้องรับผิดชอบนะ
หรือจะไปบอกว่าไม่ฟ้าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน

พวกท่านมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
ถ้าสีเดียวกันอนุโลมปกป้องจบ
ส่วนชาวบ้านลุงมีลุงมาไม่มีรุ่น
ไม่มีสีทำนาทำไร่มันไม่มีรุ่นช่างมันอะ
ตายสิ อันนี้จะพิสูจน์ละ
จริตไม่สุจริตมาดูตรงนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ
จากแม่เสลียงผมจะนำลงมาดูที่อสค อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก
องค์การคลังสินค้า เหตุเกิดอะไรครับ เหตุเกิดก็คือไปซื้อถุงยางไงสิ
เกิดโควิดโลกก็อยากได้ถุงยางเยอะอสคก็บอกว่าที่ตามข่าว
คนในอสคเขาลุกขึ้นมาร้องเรียน ผู้อำนวยการรักษาการก็ไปเซ็นสัญญา
เกือบเท่าไหร่แสนกว่าล้านเกือบสองแสนล้านอะ
เพื่อจะซื้อถุงยางกัน แล้วก็โอนเงินมัดจำให้เขาเรียบร้อยสองพันล้าน
พอไปตรวจสอบไม่มีของ ไม่มีของ เรียกว่าทุจริตแล้ว
สำคัญว่า มันทุจริตที่ผออสคหรือเปล่า
มันถึงรัฐมนตรีหรือเปล่า ถึงคนในรัฐบาลหรือเปล่า
รัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงดีนะ ถ้าชาวบ้านฟังแล้วเคลิ้มเลยเชื่อเลย
แจ้งความแล้วส่งปปชแล้วคนผิดก็ว่าไปตามผิด
ไม่มีทางรอดได้ใช่ เคลียร์ออกตัวเองจบ
เออก็ดูจริงใจอะ ไม่จริงใจเขาจะกล้าแจ้งจับเหรอ
คนรับกรรมไปแล้วกัมมุนาวัตตีโลโกพอคลังสินค้า
ทำก็ต้องรับกรรมรัฐมนตรีไม่เกี่ยวใช่ จบ
แต่เบื้องลึกมันไม่ใช่อย่างนั้นที่ท่านรัฐมนตรี ท่านระวังนะ
นั่งเรือมาด้วยกันพอเขามาชาร์จเขาได้ก็
ถีบกันลงเรือเลยบอกนัดกันไปรอที่ปากทางนะ
มึงว่ายน้ำไปนะขึ้นฝั่งแล้วค่อยกูจะช่วยมึง
เขาจะแฉนะ ว่ามันยุ่งเกี่ยวพัวพันสอบสวนเชิงลึกแล้วเนี่ย
มันไปเกี่ยวกับคนในรัฐบาล เกี่ยวกับใครที่ดูแล
รัฐมนตรีไปจนถึงรองนายก จุดหมายปลายทางเรื่องนี้มันจะ
นู่นจะส่งถุงยางไปขายสหรัฐอเมริกานู่น
มายืมมืออสค เรื่องนี้ทุจริต
จะมาอธิบายขยายความเตรียมตอบ
แต่ไอ้ที่สำคัญกว่านี้กู้โกงทั้งแผ่นดินท่านมาดูนะนายก
โกงทั้งแผ่นดินทำไมดูทีนี้ คืออะไร

ไปที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่

แก่งที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองเป็นดินชุ่มอุดมสมบูรณ์

ที่แก่งละวาอยู่อำเภอบ้านไผ่นี่เขาทำอะไรครับ

เนี่ยงบไอ้เนี่ยงบภัยแรงท่านเนี่ย

เอาแล้วสิบห้าล้านผิดอะไร
ก็ไปซอยห้าแสนห้าแสนห้าแสนห้าแสนห้าแสน
สามสิบโครงการสามสิบสัญญา
ทั้งทั้งที่มันเป็นบ่อเดียวกันอยู่ที่เดียวกัน
นี่ถ้าผมได้ฉายภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นเลย
มันเป็นเหมือนไส้กรอกเปราะเปราะเปราะเปราะเปราะ
นั่นคือสิบห้าล้านแก่งละว้า

มันจะเข้าสู่การประมูลเป็น อี บิดดิ้ง

นี่ไปซอยกันเป็นห้าแสนห้าแสนห้าแสน

มันก็ต่อกันอยู่เพศสิบเมตรเป็นไส้กรอก

สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย บาท
เท่ากันเป๊ะสามสิบโครงการ

นี่คือเจตนาที่จะจัดซื้อจัดจ้างเลี่ยงกฎหมาย
ถ้าซื้อสัญญาเดียวกันมันต้องเป็นสัญญาเดียวกันสิ

ก็ซอยมันเป็น สาม ห้าแสนห้าแสนห้าแสนเป็นสิบห้า

แล้วไอ้สามสิบโครงการนี่แสบนะ

เขาไม่รู้ไม่ประชาคมเขา
ถ้าถามเขาเอาเงินมาตรงนี้เขาจะทำอีกที่

ไอ้ที่เราอยากได้ไม่ทำไอ้ที่ เราไม่อยากได้มาทำ
ก็ไม่ทำยังไงล่ะไปขุดดินเดิมอะ

นั่นก็หมายความว่า ตบตาสิ

ไอ้สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยบาทนี่

ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างไปยี่สิบ

ทำไมผมถึงบอกว่าโกงทั้งแผ่นดิน

แล้วมันแสบตรงไหนรู้ไหมครับ

เป็นยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้ใช้ใจจริง

หมื่นล้านที่ท่านจัดลงไปเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ทุกพื้นที่นะได้ใช้จริงๆ

แล้วถ้ากินกันถ้าแสบกว่านี้ไม่พอนะ
ถ้ากินกันแล้วชาวบ้านได้ประโยชน์บ้างไม่ไม่ว่า

หนองอะไรพวกนี้ชาวบ้านเขาไม่ได้จำเป็นเลย

ทำแบบนี้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ตรงไหน
ศักยภาพทางการเกษตรเกิดตรงไหนอะ

เพราะฉะนั้นท่านจ่ายเงินลงไปมันถึงฟุบฟุบมันถึงไม่ฟูไง เงินลงไป

เป็นนายกมานี่ยี่สิบสามล้านแล้วนี่ ยี่สิบสามล้าน

อัดลงไปมันไม่ฟูอัดลงไปมันหายมันหายมันหาย
ส่วนหนึ่งไปเข้าห้างใหญ่ส่วนหนึ่งก็ไปเข้าอย่างนี้นี่
หมื่นกว่าล้านใช้จริงไม่เกินสาม สามหมื่นกว่าล้านไม่เกินสามพันล้านอะ
นี่โกงทั้งแผ่นดิน มีทุกจังหวัด
แล้วทีนี้โกงแบบทุจริตเชิงนโยบาย ท่านมาฟัง

ทุจริตเชิงนโยบายนี่ ไปดูกระทรวงเกษตรนี่แหละไปดูกระทรวงพาณิชย์
สินค้าเกษตรนี่แหละ เจ็บแสบมาก
ก็ชาวบ้านจะเป็นจะตายอยู่นี่
ขายเต็มที่ทำนาสองปีเขาก็ยังเป็นหนี้
แล้วยังมีอารมณ์ไปทุจริตเชิงนโยบาย
ท่านจุลินอยู่ไหมครับ ท่านพูดดีดีนะ
เกษตรกรต่อไปนี้ได้เงินสองกระเป๋า
กระเป๋าซ้ายคือขายกับโรงศรีกระเป๋าขวารัฐบาลเพิ่มให้
นั่นคือส่วนต่างนั่นคือการประกันรายได้ไง
ไปขายได้เก้าบาท ราคาประกันสิบห้าบาท
นั่นคือรัฐควักเพิ่มหกบาท ได้ทั้งสองกระเป๋ายิ้มเลย
จริง ถ้าได้แบบนั้นจริงดีจริง
แต่มันมีข้อผิดสังเกตอะไรฟังนะ
ถ้าท่านรัฐมนตรีอยู่ที่นี่ตอบผมนะ ท่านไม่ต้องมาถามหาใบเสร็จจากผม
แต่ท่านเอาใบรับประกันว่าไม่โกงบอกผมก็แล้วกัน
วันที่ท่านประกาศส่วนต่าง ราคาเป้าหมายสมมุติ
เขาขายท้องตลาดอยู่ดีข้าวมะลินี่แหละ
บาทเก้าบาทเก้าบาทเก้าบาทเก้าบาทเขาซื้อขายกันอยู่ดิ
พอท่านประกาศราคาเป้าหมายปั๊บ สังเกตไหม
ตกลงตั้งแต่วันถัดไปเลยราคา ข้าวเปลือกก็ลดลงลดลง
จากแปดเป็นเจ็ดเป็นลงมาจนถึงห้าบาท หกบาท
ไอ้ยางพาราก็เอากับเขาด้วย อยู่ดีๆหกสิบบาทพอประกาศราคาส่วน
เป้าหมายจะได้ส่วนต่างปั๊บตกลงมาที่สี่สิบบาท
เพราะอะไร เพราะอะไรดูดีๆนะตรงนี้เนี่ยชาวบ้านรู้ไม่ทันหรอก
ก็คือจริงแล้วเนี่ยถ้าเขาขายเก้าบาท พ่อค้าก็ควักตังค์เก้าบาทต่อกิโล
ต่ำอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว พอมีรัฐบาลไปประกาศว่า
ห้าบาทเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะควักให้อีกหกบาท พ่อค้าลงสีก็ลดลงสิ
ลดลงเหลือเท่าไหร่จากเก้าที่เคยซื้อไปซื้อที่หกบาท
ซื้อที่หกบาทก็หมายความว่า รัฐบาลแทนที่จะควักเพิ่มหกบาทเนี่ย
รัฐบาลก็ควักเพิ่มแทนพ่อค้าไปอีกบวกสามไปอีกหกบวกสามเป็นเก้า
รัฐต้องควักเพิ่มเพราะพ่อค้าลดราคาลงจากวันที่ประกาศราคา
มันผิดสังเกตตรงนี้นี่ ว่าพอท่านประกาศราคาเป้าหมายราคาที่ต้องชดเชยปั๊บ
ทำไมราคาสินค้าเกษตรตกลงตกลงตกลงตกลง

จะจ่ายน้อยลงให้รัฐควักเงินไปเพิ่ม
นี่คือภาระของรัฐนี่คือการทุจริตเอาเงินรัฐไปจ่ายแทนพ่อค้า
แล้วไอ้ที่ประหยัดลงสามบาทไปไหน

ไอ้ที่พ่อค้าเคยซื้ออยู่เก้า

เขาประหยัดสามบาทสามบาทไปไหน

ท่านรับประกันไหมว่าจะไม่มีทุจริต
ช่องนี้ช่องใหญ่ไหมสำหรับจะทุจริต

เอาใบรับประกันว่าไม่โกงมาให้ผม

เพราะเพียงราคามันตกลงผิดสังเกต

รัฐมนตรีได้ส่วนต่างแบ่งกับพ่อค้า

ชาวนาเนี่ยไปกู้เงินทุนนอกระบบ

หนี้กองทุนหมู่บ้านไปก่อน

แต่ห่วงเวลาที่มันทอดยาวไป

นี่คือการทุจริตเชิงนโยบาย

แล้วไอ้ตัวนี้มันมีปัญหาอะไรรู้ไหมครับ
มันมีปัญหาต่อกลไกการตลาด

ก็คือทำมาตรฐานราคาสินค้า

แต่จำนำข้าวนี่คือดันให้มันขึ้น

สามปีราคาตกตลอดสินค้าเกษตรเนี่ย

รู้แต่ว่านายกไม่จริงใจในการปราบปราม

ทุ่มเทกับการปราบทุจริตให้ชัด

เสียอย่างเดียวนายกไม่ทุ่มเทการปราบปราม

สั่งปปชแล้วไม่มีทาง

ที่ท่านทำนะ ท่านนายกครับ

ท่านส่งสัญญาณอะไรรู้ไหมครับ คนที่จะปราบทุจริตเขาก็ดูนายกนะ

ถ้าเราทะเลอร์ทะล่าไปทำเกินนายกก็โดนนะ

เขาห่อเหี่ยว คืออะไรครับ

มีคนเอาเปรียบเพื่อนอยู่เจ็ดคน

วิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา คุณดอนปรมัตถ์วินัย คุณชัยชาญช้างมงคลเจ็ดคนเอาเปรียบคนทั้งสภา เอาเปรียบยังไง คนเหล่านี้ชี้แจงแสดงบัญชีทรัพย์สิน
หมด นายสุธินก็ชี้แจงทุก
ชี้แจงข้าการชั้นผู้น้อยสี่แปดสี่เก้าชี้แจงทั่วประเทศแต่พลเอกประยุทธ์และเพื่อนเจ็ดคนไม่ชี้แจงอะ จริงไหมครับ?
เข้าเป็นรัฐบาลชุดนี้ท่านไม่ได้ชี้แจงนะ

ท่านก็จะมีคำอธิบายได้ อธิบายยังไงครับ
เอ้า ก็ชี้แจงยังไง
ก็พรบป้องกันปราบปรามคอลลับชั่นปีหกศูนย์
เขาเขียนไว้ว่าฟังนะ ช่องออกของท่านน่ะ

ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐท่านใดที่พ้นจากตำแหน่งเก่า
ไปรับตำแหน่งในไม่เกินหนึ่งเดือน
ไม่จำเป็นต้องชี้แจงแสดงบัญชีทรัพย์สินนี่

ก็ท่านออกจากรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งประยุทธ์สองไม่ถึงเดือนนี่
ท่านซึ่งจะอยู่รัฐมนตรีชุดเก่ามาชุดใหม่

พอไม่ชี้แจงปั๊บก็ถูกต้องตามกฎหมายนี่
สุธินมาว่าอะไร ฟังสิว่าสิ

เขาบอกว่าออกนะวักแรกนะ
ออกจากตำแหน่งเดิมมาสู่ตำแหน่งใหม่
ถ้าไม่เกินหนึ่งเดือนไม่ต้องชี้แจง
แต่วักสุดท้ายก็บอกว่าแต่ถ้าจะชี้แจง
ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องต้องห้าม
ถ้าจะชี้แจงไว้เพื่อเป็นหลักฐานก็กฎหมายไม่ห้าม
พูดง่ายว่าเขาเปิดโอกาสให้ท่านได้แสดงจริยธรรมขั้นสูง
แสดงมาตรฐานมากกว่ากฎหมายด้วย
ถ้านายกบริสุทธิ์จริงเจ็ดท่านบริสุทธิ์จริง
ท่านก็สามารถแสดงบัญชีเหมือนเพื่อนได้ ไม่ผิด
ถ้าท่านส่งสัญญาณแบบนี้นะปปชและคนทั้งแผ่นดินโอ๊ตปรบมือให้เลย
นี่ขนาดกฎหมายใบบังคับเขายังแสดงเลย
แทนที่จะทำแบบนั้นแล้วหล่อด้วยทำไมไม่หล่อ

แล้วรู้ไหมว่ากฎหมายนี้ใครออก
ท่านนั่นแหละ สั่งได้อะ สนชเป็นคนออกกฎหมาย
ว่าให้เว้น สนชก็ยุคท่าน นี่ถ้าผมจะบอกว่าท่านออกกฎหมายเอง
ใช้ประโยชน์เอง ละเว้นเอง ผิดตรงไหนบอกมาที่
ก็มาเขียนกันเองเนี่ยเขียนเองแล้วเปิดช่องไว้แล้ว
ท่านก็ใช้ช่องนั้นแต่ช่องที่จะหล่อช่องที่จะแสดงสัญญาณ
แสดงจริยธรรมของผู้นำท่านไม่ใช้อะ เขาไม่ห้ามถ้าจะแสดง
แบบนี้ถ้าผมจะสงสัยท่านว่ามาบริหารประเทศสองปี
เอาเงินไปซุกไว้ไหนเนี่ย สงสัยได้ไหม ได้สิ เพราะนั้นไม่ได้แสดง
ทรัพย์สินเนี่ยแต่พวกผมอยู่เนี่ย แสดงหมด นี่คือ
ไร้ประสิทธิภาพข้อหนึ่ง ที่ผมต้องบอกท่านก็คือ
ท่านบริหารประเทศ แบบ มั่ว เนี่ยไม่นั่งอยู่เลย
มั่วยังไงครับไม่มีข้อมูลในการบริหารประเทศฟังนะ
ไอ้ต้นเหตุของความโกลหนวุ่นวายนะท่านประธานครับ
ท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยท่านจะต้องเป็นคนรับคดีเยอะ
คนจนไม่ได้เยียวยา คนรวยได้ ร้องห่มร้องไห้
ความไม่เป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มาจากการบริหารประเทศที่ขาดข้อมูล
ผู้บริหารยุคใหม่ไม่มีข้อมูลได้ยังไงครับ
เดี๋ยวนี้ครูโรงเรียนน้อยนิดเดียวเขาก็ต้องอยู่บนข้อมูล
ผู้นำองค์กรเล็กน้อยก็ต้องอยู่บนข้อมูล ข้อมูลที่ท่านขาดคืออะไรฟัง
ท่านนายกครับท่านเป็นนายกสมัยท่านเนี่ยท่านเคยเห็นจปฐนะเล่มจปฐใช่ไหมครับ
มันมีข้อมูลพื้นฐานของประเทศ ที่ละเอียดที่สุด
เห็นภาพประเทศทั่วถึงทุกขุมขนสิบสองล้านเศษครัวเรือนนี่รู้หมด
เป็นข้อมูลฉบับสมบูรณ์ที่สุดของแผ่นดินที่มี แล้วเป็นข้อมูลที่รัฐ
ผู้บริหารประเทศควรหยิบยกมาเป็นคู่มือในการคิดวางแผนบริหารติดตามการกำกับการของประเทศ
เขาเรียกว่าจอปฐ หรือความจำเป็นพื้นฐานครัวเรือน
จปฐนี้ก็ทำมาตั้งแต่ปี
ไล่มาจนหกหนึ่งหกสอง

ผมเคยรับราชการที่มหาลัยเป็นนักวิจัย

ข้อมูลที่เก็บได้กว้างขวางลึกซึ้งแล้วก็ครอบคลุมที่สุด
ควรค่าที่ผู้นำประเทศควรเอามาใช้เป็นประโยชน์
แล้วก็ใช้กันมาทุกยุคผมเชื่อว่ายุคประธานเป็นนายกยุคก็ใช้
แต่ยุคนายกประยุทธ์นี่เป็นไงครับ ฟังนะ

นายก ไม่มีข้อมูลสิเดาสิ
ก็บริหารประเทศโดยมัตตาเดินสิ

โอ้ท่านครับอยู่นั่นเขาบอกอะไรบ้าง

มีเล่นแอปเอิบอะไรเป็นไหม

คุณก็จะเยียวยาตรงเป้า
การแก้ปัญหาประชาชนก็จะเข้าเป้า
พอเข้าเป้าปั๊บอะไรจะเกิด

วันนี้กรมพัฒนาชุมชนยังทำไม่เสร็จ
ทำไม่เสร็จนี่อย่าไปโทษอธิบดีเขานะ

ผมก็ไม่อยากไปให้เขาเป็นแพ้หรอก

แต่มันเกิดที่นโยบายท่านผิดพลาด

พอเปลี่ยนในขณะที่ไม่พร้อมก็เก็บข้อมูลไม่ได้
พอเก็บข้อมูลไม่ได้ก็ประมวลผลไม่ได้

ผู้รับเหมาที่ไปเก็บคือมหาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่ง

ส่งรูปเล่มส่งงานไม่ทัน

วันนี้เสียค่าปรับวันละสี่แสนกว่าบาท
แล้วนายกที่มันสำคัญคือ

แล้วมันสำคัญว่าปีไหนไม่ขาด

คนจนกลายเป็นคนรวยคนรวยกลายเป็นคนจน
แล้วพี่น้องมือสลอนอยากรอกัน

มหาวิทยาลัยหน้าหวานเรียนมหาลัยปีสาม

ไม่ได้เพราะนี่ไงไม่มีข้อมูล

ก็คือมัตตาปิดตาบริหารประเทศ

งวดสองอีกสองงวดยังส่งไม่ได้
แล้วจปฐปีหกสี่ก็ลูกผีลูกคนอยู่นี่

ใครใช้บ้างนี่รัฐมนตรีเกษตร
ต้องใช้ ลำตีแรงงานก็ต้องใช้ หลายลำตีก็ต้องใช้นี่ ก็สรุปแล้ว
นี่ก็ คนตาบอดจูงกันข้ามถนนทั้งหมดเลยนี่บนบนข้างบนนี่
เพราะฉะนั้น บริหารประเทศโดยไร้ข้อมูลนี่ถือว่าเป็นเหตุของความล้มเหลว
ท่านประธานครับ ก็มาอีกเรื่องหนึ่ง เอื้อพวกพ้อง คือคิดไม่ดีไม่พอ
ต่างประชาติยอมรับ ซ้ำเติมเข้าไปอีกไม่มีประสิทธิภาพหนักเข้าไปอีก
ไปทุจริตอีกไม่พอเอื้อพวกพ้อง เอื้อตรงไหนท่านฟังครับ
ถ้าใครเป็นพวกท่านท่านก็ละเว้น ผมจะนำท่านไปที่ไหนครับ
โฮปเวล นี่เป็นข่าวแล้ว รัฐมนตรีรู้เรื่องแล้ว
รู้ว่าสุธินจะพูดอะไรออกมาให้สัมภาษณ์ดักทางแล้ว
จริงไม่ใช่ธุระของท่านศักดิ์สยามเลย
ท่านจริงไม่อยู่ในฐานะที่ท่านต้องมารับเลย

โฮปเวลนี่ท่านมาจากรังสิตจะเห็นต่อหม้อเต็มเลย
จากรังสิตยาวเข้าไปนู่น เป็นมหากาพย์ ตั้งแต่ปีสามสาม
ผมเป็นเด็กวัยรุ่นมากรุงเทพก็เห็นเสาตัวนี้แหละ
โอ้เสาอะไรนี่เขาจะสร้างรถไฟความเร็ว
เขาจะสร้างสะพานทางด่วนเข้าไปฮะ
เพื่อให้การจราจรแก้ปัญหาจราจร

เสานี่มันรู้ไหมแล้วมันขึ้นสนิมแล้ว เหล็กเนี่ย
สร้างมาไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จไม่รู้กี่ผ่านมากี่รัฐบาล
พอมาถึงปี สี่ศูนย์ สี่สอง ก็ไปยกเลิกสัญญาเขา
จริงมันก็ผิดหรอก คือโฮปเวลสร้างไม่เสร็จ ก็จำเป็นอะ
แต่รัฐมนตรีตอนนั้นไปยกเลิกสัญญาแบบ ประมาทเลินเล่อ
ไปยกเลิกสัญญาปั๊บ จบกันที่โฮปเวลทุบเสาทิ้งเลย
โฮปเวลก็ฟ้องนี่ ฟ้องใคร ฟ้องก็เข้าสู่คณะอนุญาโตตุลาการ
อนุโตตุลาการมาจากไหนก็ไทยนี่แหละ ก็คนไทยเรานี่แหละ
เราก็คิดว่าคนไทยจะช่วยกันนี่ อนุญาโตตุลาการชี้ขาดว่ายังไงรู้ไหมครับ
กระทรวงคมนาคม และ การรถไฟ
ยกสัญญายกเลิกสัญญาไม่ชอบ ไม่เป็นไปตามขั้นตอน
รัฐบาลไทยผิด ต้องชดใช้ให้กับโฮปเวล
บริษัทฮ่องกงเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท
เอาล่ะสิทีนี้เรียกว่าค่าโง่ฮบเวล
เรื่องนี้คล้ายๆกับอัครานะ ใครติดตามเรื่องเหมืองทองอัครา
อย่าเพิ่งไปไหนรอฟังคิวต่อไป มันจะเป็นตอนอวสานแล้ว
สุทินตอนเปิดชนน่านมาตอนพระเอกกำลังจะเจอกัน
เดี๋ยวจิราพรจะมาว่าตอนอวสาน แต่วันฟังฮอปเวลก่อน
โฮปเวลพออนุญาโตตุลาการชี้ว่าผิด รัฐต้องชดใช้เขาสองหมื่นกว่าล้าน
ตายสิ ค่าโง่ แล้วคมนาคมและการรถไฟก็ไม่โง่หรอก ก็
ยื่นอุทธรณ์ ยื่นฟ้องศาลปกครองเลย
บอกว่าอนุญาโตตุลาการชี้ ผิด วินิจฉัยตัดสินผิด
ต้องไม่มีสภาพบังคับ ศาลปกครองชั้นต้น
เอาด้วย คือ
อนุญาโต วินิจฉัยไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลใดไม่จำเป็นต้องชดใช้ท่านประธานครับ

ศาลปกครองชั้นต้นนี่บอก อนุญาโตการวินิจฉัยผิด
พอศาลปกครองสูงสุดซึ่งเป็นที่จบนี่

อนุญาโตวินิจฉัยชอบแล้ว
รัฐบาลต้องชดใช้โฮปเวล
ก็ต้องเชื่อสารปกครองสูงสุดจบที่ศาลปกครองสูงสุดถือว่าจบแล้ว
คือรัฐบาลจะต้องชดใช้ เขา

นี่ต้องขอบคุณนะไอ้ดิ้นต่อนี่ต้องต้องชมเลย

ดิ้นต่อยังไงครับขอลื้อฟื้นคดีพิจารณาใหม่
มีหลักฐานใหม่ยื่นสารปกครอง

ฉัยแล้วไม่รื้อฟื้นใหม่ สมบูรณ์แล้ว ยื่นต่ออีก ปกครองสูงสุดอีกรอบศาลปกครองสูงสุดก็บอกว่า

สารชั้นต้นชอบแล้วอนุญาโตชอบแล้ว
เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยจะต้องใช้เขา

ในวงเงิน สองหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท

รัฐบาลไทยต้องใช้หนี้ให้กับ
สารปกครองสูงสุดชี้ขาดแล้ว
คุณไปอุทธรณ์ก็แล้วกี่รอบก็แล้ว
จบเขาไม่เอาด้วยหมดแล้ว

โดยกระทรวงคมนาคมและก็การรถไฟต้องใช้เขา
สอง นี่ตรงนี้มาแล้วเข้าเรื่องแล้ว
รัฐต้องไปตามฟ้องเอาไปจากผู้กระทำผิดคือผู้ละเมิด
ใครที่ไปยกเลิกสัญญาเขาผิด
นี่ ตามพรบรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐพศ

เจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงให้รัฐเสียหายต้องชดใช้เอง
หมายความว่างานนี้ถ้าจะเซฟรัฐบาลไม่ต้องเสียค่าโง่
ต้องให้คนที่ยกเลิกสัญญาเสียแทน
คนที่ยกเลิกสัญญาคือใคร เนี่ยท่านนายกไม่อยู่อะ
คนที่ยกเลิกสัญญาวันนั้นไปพลิกดูแล้วเปิดดูแล้วเปิดดูแล้ว
เอาละทีนี้ไม่รัฐบาลก็ท่านสุเทพต้องชดใช้อะ ถ้าทางที่ถูก
ต้องทำตามกระบวนพรบรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็คือ รัฐบาลต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งสอบสวนว่าละเมิด

แล้วก็ส่งสารสังกชี้ให้ไป จัดการชดใช้
ไอ้อย่างนี้เขาทำกับนายกยิ่งรัก
จำนำข้าวไง แบบเดียวกันเป๊ะ

ทำไมไม่เอา คนเป็นรัฐมนตรีคมนาคมตอนนั้นไปชดใช้บ้าง
รัฐบาลไม่ดำเนินการมาจนถึงวันนี้
แล้วที่สำคัญที่ผมต้องพูดในสภาวันนี้คือ
กฎหมายมันบังคับให้ทำภายใน อายุความมันสองปีด้วย
จากวันที่รู้ว่าละเมิด ผิดพลาด
นับมาสองปีต้องฟ้องในสองปี
ปีนั้นที่เขาชี้และรู้ว่าละเมิดคือเมษาหกสอง
จะครบสองปีคือเมษาหกสี่อีกสองเดือน
ฟ้องทันก็ทันฟ้องไม่ทันก็ลอยนวล
เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลถ้าจะเอาเงินจากคนอื่นใช้แทนรัฐ

ถ้าสองเดือนผ่านไปรัฐบาลควักลูกเดียว
วัดหัวใจนายกประยุทธ์วัดหัวใจรัฐบาลชุดนี้
ว่าจะเอาจากคุณสุเทพหรือจะเอาจากรัฐบาล
ไปพบว่า เอ๊ะมันยังไม่เห็นดำเนินการอะไรนี่
นี่อีกสองเดือนก็หมดแล้วนี่
ถ้าสองเดือนผ่านไปไม่ทำอะไรพวกผมคุยกันแล้ว

พวกผมยื่นทันทีละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ไม่ดำเนินการเรียกเอาผู้ละเมิด

เพราะรัฐมนตรีท่านนี้มีบุญคุณส่งเสียท่านนายกเป็นนายกอะ
ส่งเสียจนเป็นนายก ไม่กล้า
แล้วผมก็รู้ว่ามีการวิ่งเต้น ใช้เทคนิคขั้นเซียนเหนือเมฆ

ก็พอดีรัฐมนตรีคมนาคมมาตอบเมื่อวานนี้
ตอบปั๊บ ผมรู้ทันทีเมื่อก่อนผมไม่รู้นะ
ผมไม่รู้ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรที่จะรอด
พอรัฐมนตรีคมนาคมมาตอบปั๊บผมรู้เลย
ลำตีคารมตอบว่ายังไงครับชี้แจงบนสื่อ
บอกว่า คดีนี้ยังไม่ถึงที่สุด
เอาล่ะสิ วันนี้รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจ
รัฐบาลยังเห็นว่าสารปกครองสูงสุดวินิจฉัยผิด
เอาเลยทีนี้ ตายแล้ว
รัฐบาลไทยปฏิเสธสารปกครองไทยเอาหน้าไว้ไหนสารปกครอง

รัฐบาลกำลังดำเนินการบอกว่า
สารปกครองโดยที่ประชุมคณะใหญ่วินิจฉัยผิดพลาด
จะยื่นสารรัฐมนูลคือยื่นผ่าน
ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาแล้ววันนี้ยื่นไปสารรัฐธรรมนูญแล้ว
ให้สารรัฐธรรมนูญชี้ยกเลิกเพิกถอนคำวินิจฉัยของศาลสูงศาลปกครองสูงสุด
ถ้ายกเลิกเสร็จก็ไม่ต้องชดใช้ไม่ต้องชดใช้ก็ไม่ต้องไปเอากับผู้ละเมิด
ฟังดูดีนะ ดูดียังไงครับ
ดูเหมือนว่ารัฐบาลชุดนี้สู้แบบหัวไม่ยอมถอย
สู้แบบชนิด โอ้โหขนาดศาลปกครองสูงสุด
จัดการแล้วยังไม่หยุดอะ น่าชื่นชม สู้จริงอะ
แต่สู้ทั้งทั้งที่รู้ว่าแพ้ ฟังนะ
สู้ทั้งทั้งที่รู้ว่าแพ้ ผมไม่ใช่ เก่งกฎหมายนะท่านประธาน
แต่ผมมีที่ปรึกษากฎหมายเอาเป็นว่าระดับอดีตประธานศาลปกครองอะ
เยอะ เขาวินิจฉัยกันว่า
ไม่มีทางจะกลับคำวินิจฉัยศาลปกครองได้
คุณยื่นสารรัฐธรรมนูลก็ตามศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจที่จะมาสั่งกลับคำวินิจฉัยหรอก
ไอ้ผู้ตรวจการแผ่นดินสภาผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาเนี่ยอำนาจคุณอยู่ไหนอะ
เรื่องอะไรคุณจะมาสั่งยกเลิกคำพิพากษาได้
สู้ให้ตายก็ไม่มีทางชนะ ไม่มีทางเปลี่ยนแปลง
ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรขึ้น รู้ว่าแพ้ก็สู้ไป
สู้ไปสู้ไป วันหนึ่ง คำตอบมันจะจบเอง
มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ลงเอยคือกลับไม่ได้
พอกลับคำตัดสินไม่ได้ปั๊บ เอาละทีนี้ฉันจะกลับมาเอากับคนละเมิด
หมดอายุความแล้ว หมดแล้วอายุความอะ
นี่คือเทคนิคเซียนเหนือเมฆไง แทนที่จะยกให้กันใช่ไหมเอา
ก็ทำเป็นสู้มันถึงสุดชีวิตอะ ทั้งทั้งที่รู้ว่าแพ้
แล้วถ้าควรจะเป็นจริงถ้าบริสุทธิ์ใจจริงอะ
ในช่วงที่คุณสู้ ในช่วงที่คุณยื่นสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
คุณก็ดำเนินการเอาผิดผู้ละเมิดไปด้วยควบคู่กันไปด้วยสิ
ทำไปด้วยควบคู่ไปด้วยถ้าเกิดสารชี้ออกมาว่า
สารรัฐธรรมนูญผิดอ้าวก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าวันใดสารรัฐมนุนบอกว่าต้องยืนตามคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด
วันนั้นไอ้คนนั้นจะไม่ได้หลุดรอด
ไม่หมดอายุความ นี่คือช่วยกันแบบเทคนิคเซียนเหนือเซียนไง
ผมถึงบอกว่าเรื่องโฮปเวลนี่ดูดีๆนี่
เอ๊ะคุณช่วยโฮปเวล เอ๊ะคุณช่วยรัฐบาลหรือคุณช่วยใคร
ถ้าดูผิวเผินโอ้รัฐบาลสู้จริงอะ สู้จัง
เอาละครับ เรื่องนี้เชื่อว่ารัฐมนตรีคมนาคมต้องขึ้นมาตอบ
ตอบว่าอยู่ในขั้นตอนของศาล ไม่มีหรอกครับ
พอๆกับเหมืองทองอัคราแหละตอนนี้เขาจะตัดสินตอนไหนตอนนั้นแหละ
เอาละ ทีนี้ อันนี้เอื้อพวกพ้องนะ ก็มาถึงเรื่องสำคัญซะเลย
รอคอยกันมานานเหมืองทองอัครา เหมืองทองอัคราเนี่ยมันบ่งชี้อะไร
บ่งชี้ว่าผู้นำขาดจริยธรรม ขั้นสูงสำหรับผู้นำประเทศ
จริยธรรมอะไรครับ ไม่รับผิดชอบ ทำผิดแล้วไม่รับผิดชอบ
ไม่รักษาสัจจะวาจาด้วย โยนความผิดให้คนอื่นด้วย
แบบนี้ภาวะผู้นำหมด เอาอย่างนี้ครับ มันมีหลายเรื่องที่เพื่อนฝูงเขาจะมาลงรายละเอียด
เรื่องของการขาดภาวะผู้นำแต่ผมยกตัวอย่างกรณีนี้เพราะอะไรครับ
เหมืองทองอัคราเนี่ยคนสนใจทั่วประเทศ
หลังจากผมเปิดเรื่องนี้ที่ตอนประชุม ที โอ ที เมื่อปีหกสองท่านประธานนั่งเป็นประธานด้วย
เหมืองทองอัคราพอเปิดออกมาปั๊บ คนตาโตเลย
แล้วหลังจากนั้นมาเหมืองทองอัคราอยู่ในความ ทรงจำแล้วทุกคนติดตาม
เพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าผมเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่รับสารภาพ
แต่นี่คือการกัดไม่ปล่อย ผมเตือนท่านแล้ว บอกท่านแล้ว
คนแรกที่ขึ้นมาเตือนหมายหนึ่งคือสุทิน แล้วอย่าคิดว่าผมพูดแล้วผมทิ้งนะ
สุทินไม่สนใจใช่ไหมไม้สองจึงให้ชนน่านมาเตือนปีที่แล้วที่นี่
ไม้สามวันนี้จิราพร คือยังไงครับ
เหมืองทองอัคราที่สรุปได้ตรงใจมหาชนนะ
หนึ่ง ต่างชาติมาลงทุนเหมืองทอง อนุญาตเขาถูกต้อง
วันดีคือดีมาปิดเขา ปิดนั้นโดยอำนาจมิชอบ
ใช้มาตราสี่สิบสี่ปิดเขาเลยฟ้อง
ทุกคนเข้าใจได้ว่า วันนั้น ใช้อำนาจมิชอบจริง
เหลืออย่างเดียว ขึ้นศาลแล้วจะตัดสินยังไง
และคนก็ค่อนข้างเชื่อ แล้วว่าตัดสินออกมาเมื่อไหร่
รัฐบาลผิด ไม่ใช่รัฐบาลนะเขาฟ้องราชอาณาจักรไทยนะ

คือ ทั้งหมดนะในประเทศนี้นะ
แล้วรอคอยเพียงว่า อนุญาโตตุลาการ
ตัดสินเป็นทางการวันไหน
และที่สำคัญที่สุดใครจะเป็นคนใช้
ประเทศควักเงินจ่ายหรือนายกประยุทธ์
หลักคิดที่คนเขาคิดได้ก็คือวันนั้นกฎหมายมันบอก
ถ้านายกประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ประยุทธ์ ประเทศก็เสียใช้จ่ายแทน

แต่ท่านนายกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
นายกประยุทธ์ต้องควักเองเท่านั้น
รอคอยไปรอคอยมาจุดนี้ จบ
ชัดคือวันที่จะเป็นนายก
สมัครปฏิริษีสมัครเป็นแคนดิเดตนายก

นายกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เอาล่ะสิทีนี้คนไทยทั้งประเทศ
เกิดความหวังชัยโยเลย
แล้วประเทศไม่ได้จ่ายหรอกประยุทธ์ต้องจ่ายเพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
นี่ เขาหวังอย่างนั้นจริงๆประเทศรอดแล้วขอบคุณกกต.
ที่ชี้ว่าท่านนายกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นจริงด้วย
ชลนานศรีแก้วขึ้นพูดตรงนี้ นายกประยุทธ์ขึ้นตอบ
ใช่ไหมฮะ ผมขอรับผิดชอบ เรื่องนี้ผมจะรับผิดชอบของผมเอง
โอเคสาธุ รอดแล้วประเทศ
ล้านที่ฝันสยองอยู่เนี่ย จะไม่ต้องมาเสีย
ก็คิดอย่างนั้นจริงๆคนก็ดูเหมือนจะคลายความกังวลลง

คนไทยที่ติดตามเรื่องเหมืองอัครา

นี่มันวัดว่าคนไทยสนใจเรื่องเหมืองทองอัครา
สนใจว่าใครจะเป็นคนควักเงินจ่าย
แล้ววันนี้ อนุญาโตทำไมตัดสินช้าจัง

ชนน่านศรีแก้วที่ผมมอบอำนาจให้นี่
ตามเรื่องนี้ไม่ลดละ

แอบต่อรองกันที่ไหน เสนอผลประโยชน์ให้กับเขาที่ไหน
จิราพรสินธุไพรนั่งอยู่ข้างท่านน่ะ หายใจลดต้นคอท่านอยู่น่ะ
รู้หมด บันทึกการประชุม รับสุดยอดก็ยังมีเลย
รัฐบาลไทยเสนออะไรให้เหมืองทองอัคราก็รู้เลย แต่ผมสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันว่า
วันนี้ นายกประยุทธ์เนี่ย กำลังจะปัดความรับผิดชอบ
ไม่ควัก ใช้แต่ จะเอาผลประโยชน์ของประเทศ สูเหีย
ให้เหมืองทองอัคราถอนฟ้อง โดยยกประโยชน์ของแผ่นดิน
ให้กับเหมืองทองอัครา แทน แล้วไอ้ประโยชน์ที่ยกให้เขานี่
คิดไปคิดมาแล้วนี่ มันแพงมหาศาลมาก
เสียค่าปรับสามสี่หมื่นล้านอะ นี่ถ้าว่ากันจริงๆแล้วนี่
ตัดสินปั๊บควักให้เขาจริงจริงสามแสนหรือสี่
สามหมื่นหรือสี่หมื่นล้านประมาณนี้ แต่ไอ้ที่เจรจาต่อรองกันวันนี้
จะหยิบยื่นให้เขาวันนี้มันมากกว่านี้ เพียงแต่ตัวเอง
พ้นความรับผิดชอบ แต่ทรัพย์สินของแผ่นดินที่เสนอให้เขาเนี่ย
เอาเป็นว่าง่ายๆแย้ไม่รู้ก็แล้วกัน
แผ่นดินที่จะยกให้เขาสัมปทานใหม่เนี่ย สำรวจใหม่ประมาณใหม่เนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสามแสนไร่อะ สามแสนไร่อะ
ถ้าเขาถอนฟ้องอะ อื่นๆ เรื่องนี้ สนุกตื่นเต้น
เดี๋ยวจิรพรจะมาเล่าให้ฟัง ขอท่านรัฐมนตรีมานั่ง
รัฐมนตรีอุตสาหกรรมมานั่ง แล้วเปิดใจกว้าง
อย่าไปโทษท่านสสจิรพร คุณไปรู้ได้ยังไง
คุณไปสืบสอได้ไงไปเอาความลับมาได้ยังไง
เอ้า ก็เขาคนประชาชนเนี่ย ประชาชนสนใจเรื่องนี้เนี่ย
เขาก็ต้องเอามาสิ แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้มันจบโดยอะไรรู้ไหมครับ
ท้ายสุด เป็นเบ๊ให้เขาขี่คอ
วันนี้จึงไม่ตัดสินไง ที่ไม่ตัดสินเพราะอะไร
อย่าเพิ่งตัดสินนะสองฝ่ายไปบอกอนุญาโตตุลาการ
เพิ่งตัดสินนะ ฉันกำลังเจรจากันอยู่
ไอ้เหมืองทองอัคราก็บีบเอาบีบเอายังไม่ได้ดังใจก็ไม่ถอน
ตอนนี้ก็เสนอเสนอเสนอ นี่ครับ ขาดจริยธรรม หนึ่งความรับผิดชอบ
เป็นผู้นำประเทศต้องรับผิดชอบ พูดว่าจะรับผิดชอบคนเดียว
ปัดออกนี่คือไม่มีความเป็นผู้นำขาดภาวะผู้นำ
ถ้าเรื่องอย่างนี้ เรื่องปปชก็ไม่ชี้แจงทรัพย์สิน
เรื่องเหมืองอัครานี่ คนเขาจ้องดูทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
ยังจะ ไปได้ยังจะพลิ้วไปได้นี่ ผมถือว่า อันตรายนะ
อย่างอื่นทำได้หมด เรื่องสำคัญต่อมา
นอกจากขัดจริยธรรมแล้วนี่ ปัญหาของท่าน
ที่ทำให้การบริหารงานล้มเหลว คือเรื่องการเมือง
การเมืองเป็นเมนใหญ่นะท่านประธาน ถ้าการเมืองไม่ดี
การเมืองมันไม่รับความเชื่อถือการเมืองอ่อนแอการเมืองแย่แล้วเนี่ย
พังไปหมด เพราะนั้นนี่ จะปฏิรูปอะไร
เขาถึงเรียกว่าปฏิรูปการเมืองไง วันนี้การเมือง ของท่านประยุทธ์เนี่ย
นอกจากไม่สร้าง การเมืองที่ดีงามตามที่เคยพูดไว้
แล้วนี่ ท่านยังดึงการเมืองถอยหลังกลับไปสู่ยุค
ไม่รู้ย้อนหลังกี่ปี ยุคก่อนบอกโลกนั้นโลกนี้
โรคร้อยเอ็ดโรคนั้นโรคนี้จ่ายเงินกัน ยุคนี้
Banana Democracy ประชาธิปไตยแบบกล้วยๆ อยู่กันด้วยกล้วย
ท่านดึงประเทศกลับไปอย่างนี้ ถามว่าท่านชนะพวกผมใช่ไหม
ท่านตั้งรัฐบาลได้ และได้อีกก็ได้เสียงข้างมาก
จะปิดปากฝ่ายค้านเมื่อไหร่ก็ได้ใช่
เพราะท่านใช้กล้วย แต่รู้ไหมว่ากล้วยอะ
มันจะกลับไปจุกปากท่าน คืออะไรครับ
ก็เพราะกล้วยมันบางเบาสิมันถึงกวนกันอยู่วันสองวันนี้
กล้วยมันไม่ไปตามว่าเนี่ย สิ่งที่เห็นก็เลยเป็นการเมืองอัปลักษณ์
ไม่รู้กี่พัก ร้อยพ่อพันแม่นะ มันอ่อนแอ
ต่อให้ใครเป็นนายกก็ยากถ้าการเมืองแบบนี้ แล้วที่สำคัญ
คนดีๆอยู่กับท่านได้ไหมล่ะ สี่กุมารเขาไปไหนน่ะ
ก็เพราะเนี่ยการเมืองที่ท่านทำเนี่ย แล้วการเมืองแบบนี้
สร้างอะไรไว้ให้กับลูกหลาน เราก็บอกว่าแก้มันเถอะ
ท่านใช้วิธีนี้ท่านก็ได้เป็นรัฐบาลแล้วช่างเถอะได้เป็นแล้ว
ต่อไปมาแก้มันซะรัฐธรรมนูล ให้มันการเมืองแบบใหม่ซะ
ถ้าการเป็นการเมืองเป็นแบบนี้ต่างชาติเขารู้
อยู่ไม่นานเขาก็ล่อกันอีก ก็ซัดกันอีก เดี๋ยวเกิดสงครามกลางเมือง
เศรษฐกิจไม่ต้องไปลงทุนกับเขานะ เขาจะฆ่ากันอยู่แล้วไม่กี่ปี
แล้วก็จริงไหมล่ะ จริงไหมตรงสองเดือนที่ผ่านมา
เมื่อวานก็ยังนั่นอยู่วันนี้ก็บอกว่าจะ มาสภาอยู่
คนไทยก็แตกแยก การเมืองนี่เป็นเหตุ
ท่านนายกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ย
นอกจากไม่ปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศตามนโยบายแล้วนี่
ทำลายการเมืองลงไปย่อยยับ
ไหนที่บอกการเมืองแบบใหม่ไม่มี แล้วการเลือกตั้งต่อไปวันนี้ข้างหน้า
จะเลือกตั้งกันอย่างไร การเมืองจะปรากฏรูปโฉมแบบไหน
แล้วแก้ไหมล่ะ นี่ก็ขาดจริยธรรมขั้นสูง
ผมเคยพูดตรงนี้ว่าท่านนายกจะตีสองหน้านะ
ให้ลูกน้องคนหนึ่งไปเสนอยติแก้รัฐมนูล

พวกผมก็ดีใจนะมันผ่านวาระไปแล้วก็ไปตั้งกรรมาธิการเข้ามา
วันหนึ่งก็ดีใจว่าโอ๊ยได้โหวตสสรทางตรงสองร้อยคนโอ้วิเศษ
พอมาอีกทียื่นสารรัฐธรรมนูลตีความ ความฝันสลาย
ส่งสัญญาณอะไร ส่งสัญญาณว่าการเมืองวันนี้
ไม่มี สัญญาณว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

การเมืองล้มเหลว มันก็นำไปสู่เศรษฐกิจความเชื่อมั่นในต่างประเทศ
ผมเรียนนิดหนึ่ง กลับไปนิดหนึ่ง
ท่านนายกเนี่ย ไปลงทุนทำอะไรกับโฮปเวล
ไปรัฐบาลไปยื่นว่าสารปกครองวินิจฉัยไม่ชอบ
สารปกครองสูงสุดไม่ชอบยื่นทั้งสองรอบ
ท่านคิดบ้างไหมว่าท่านลงทุนสูงมากท่านรัฐมนตรี
เอาเชื่อมั่นของของประเทศไปเป็นเดิมพันสูงมากกับ คนคนหนึ่ง

การที่รัฐบาลไทยไม่เชื่อถือสารปกครองไทย

การที่ บริษัทใหญ่ข้ามชาติมาลงทุน
นึกจะยกเลิกเขาเมื่อไหนเมื่อไหร่ก็ยกเลิก
ยกเลิกแล้วเอาสู่กระบวนการยุติธรรมก็ไม่มีมาตรฐาน

เหมืองทองอัคราก็ลายหนึ่งแล้วนี่

ถ้าคุณยังมือหนึ่งคุณก็กวักมือเข้ามาลงทุน
อีกมือหนึ่งคุณก็ทำไอ้เรื่องที่เขาไม่เชื่อถือ
ถ้าจบแบบดีที่สุดคือ

เป็นสุภาพบุรุษก็ชดใช้เข้าไปแล้วก็ไปเอาจากผู้ละเมิด

มันก็จำเป็นล่ะครับประเทศก็ต้องเสีย

ความเชื่อถือในระยะยาว ของลูกของหลาน
คนจะมาลงทุนประเทศนี้ได้เชื่อมั่น
ผมว่ามาทั้งหมดนี่ เป็นเพียงตัวอย่างบางตอนนะ
เพื่อนผมจะลงอธิบายขยายความในรายละเอียดอีกเยอะ

ถ้ามีการขึ้นชี้แจงประเด็นใดที่มันผิดพลาดคาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
อาจจะได้เจอกันอีกสักครั้งสักรอบ
แต่ก็หวังว่าการอภิปรายและข้อมูลที่ผมให้ทั้งหมดวันนี้เนี่ย
ท่านนายกท่านรัฐมนตรีจะนำไปประกอบการพิจารณา
ถ้ามัน ยังไงเสียเนี่ย
ปรับวิธีคิด วิธีบริหาร
ปรับบุคคล ปรับบุคคลไม่ได้ต้องลาออก
แล้วอย่าคิดว่า ประเทศนี้ไม่มีคนที่จะเป็นได้

สุดท้ายปลายทางเรื่องที่จะกินใจกันมาก
ยติคือเรื่องสถาบัน

แต่ให้ใจเป็นธรรมนะเพื่อนที่เคารพ

ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องอย่างนี้มาเล่นการเมืองหรอก

เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้กับสถาบัน

ถ้าท่านนายกอยู่ท่านนายกถามสิ

ท่านชวนชวลิต
ท่านทักษิณท่านยิ่งรักท่านอภิษฎ

เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับสถาบันไหม
ถ้าเกิดขึ้นแล้วพวกผมก็มีสิทธิ์ห่วง

ถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบก็บอกทีแล้ว

แป๊บหนึ่งท่านมีท่านสมาชิก

ครับ ท่านประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ข้อหกสิบเก้าครับท่านประธาน
ท่าน ผู้อภิปราย
ก็วนเอาเรื่องที่

มาอภิปรายโดยไม่จำเป็น

ผมขออนุญาตท่านประธานวินิจฉัย
แล้วให้ถอนนะครับ

แต่ก็ผมก็ฟังได้ว่า

สร้างความเสียหายกับสถาบัน ฉะนั้น
ขออนุญาตท่านสุธิน

ก็ฝากท่านสุธินระมัดระวัง ครับผม
เรื่องนี้นี่ที่เราต้องมียติแบบนี้เนี่ย

เมื่อมันเกิดเรื่องอย่างนี้ซึ่งมันไม่เคยเกิด
เราก็จำเป็นต้องเตือนกัน

ตัดไฟแต่ต้นลม ถ้าจอดที่ป้ายท่านมันก็จบ

นายกไม่ดีนะ

เหตุการณ์ที่เกิดกับขบวนเสด็จเนี่ย
ถ้าเป็นนายกประเทศอื่นลาออก
นี่ชี้หน้าด่าคนอื่นเฉย

ก็จะได้เข้าใจถึงการทำหน้าที่ของเรา

ก็จะได้เอาข้อมูลที่พวกเราพูดมาทั้งหมด

ปรับไม่ได้แก้ไม่ตกจนด้วยเกล้า

เปลี่ยนพวกท่านก็ได้ไม่ต้องเป็นพวกผมหรอก

ท่านประธานครับด้วยความขอบคุณท่านประธานขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับขอบคุณอย่างสูงครับ

ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ
ใช้เวลาไม่จำกัดเชิญครับ
ขอบคุณครับ

ที่ผ่านมาท่านสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านนะครับก็ได้อภิปราย